วันนี้วันที่สี่สิบสี่นะครับ
ถ้านับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ที่น้องชมพู่หายตัวไปจากบ้านนะครับ
เด็กหญิงวัยสามขวบคนนี้หายจากบ้าน
ในพื้นที่บ้านกกอกตะบนกกตูม

คือวันนี้เนี่ยตอนบ่ายนะฮะผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดมุกดาหารคุณภูริพัฒน์บุญนิน
บอกว่าเนี่ยครับ ให้จับตาดูตอนนี้ได้เลยเพราะว่าตำรวจนะได้ไปยื่นต่อสาร
ขออนุมัติศาลออกหมายจับนายนารินคนนี้
นายนารินคนนี้คือหนึ่งในผู้ต้องสงสัยตำรวจพาไปสอบปากคำอยู่สามวันยังไม่ได้กลับบ้าน
ใช่ค่ะเป็นหนึ่งในเจ็ดผู้ต้องสงสัยกลุ่มแรกในคดีของน้องชมพู่นะคะและสอบปากคำสี่วันสามคืนยังไม่ได้กลับบ้าน
ถูกต้องนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับที่สุดแล้วสารอนุมัติหมายจับออกมาจริงแต่เป็นคดีเกี่ยวข้องกับเด็กหญิงอีกคนนึง
เด็กหญิงวัยห้าขวบนะครับซึ่งก็ต้องไปขยายผลต่อ ว่านายคนนี้จะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคดีน้องชมพู่หรือไม่อย่างไร ค่ะ
ใช่ค่ะ นะฮะนายนารินเชื้อคมตานะครับอายุก็สี่สิบกว่านะครับเป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกอกนั่นแหละนะครับ
ชื่อเล่นก็ที่เขาเรียกกันก็นายรินนะครับถูกสารจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับข้อหากระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
ซึ่งเด็กหญิงคนนี้อายุห้าปีนะครับหลังจากที่ตำรวจไปสืบทราบว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นายนารินไปก่อเหตุกระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าปีนะครับหลังเกิดเหตุเนี่ยแม่ของเด็กเขาไปสังเกตพบว่าลูกสาวมี
อาการผิดปกติที่อวัยวะเพศ ก็พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะฮะเบื้องต้นแพทย์ระบุว่ามีอาการติดเชื้อ
ทางเดินปัสสาวะต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานอยู่เจ็ดคืน
ตั้งแต่๑ถึง๘มีนาคมหกสี่
ต่อมาครอบครัวก็ได้นำตัวเด็กหญิงคนนี้ไปตรวจร่างกายซ้ำ
แล้วพบร่องรอยฉีกขาดของอวัยวะเพศ
แม่ของเด็กก็เลยไปแจ้งความที่สพกกตูมจังหวัดมุกดาหาร
แล้วก็ได้นำตัวเด็กหญิงเข้าสู่กระบวนการสอบสวนโดยสหวิชาชีพ
ก่อนที่เด็กหญิงจะชี้ตัวยืนยันว่าคนที่กระทำก็คือผู้ชายคนนี้
นายนารินเชื้อคมตานะครับแล้วก็นำมาสู่การออกหมายจับในวันนี้
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวทันทีอยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปพาตัวมาตั้งแต่เมื่อ สามสี่วันที่แล้ว
ทีแรกเราก็เอ๊ะพาไปสอบปากคำคดีน้องชมพู่โอ้โหสงสัย
ไม่รู้จะใช่ไม่ใช่แต่ว่าไปสามคืนสี่วันยังไม่ได้กลับบ้านอะ ค่ะ
ก็ตอนนี้เป็นอีกหมายหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับซึ่งไปตามเรื่องของหมายจับเรื่องของคดีนี้อยู่นะครับ
ก็ตามชุดสืบสวนของกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร

เพราะว่าชุดสืบสวนคุมตัวนายนารินมาส่งให้กับท้องที่
ก็คือสพกกตูมที่ก่อคดีเอาไว้ตรงนี้นะครับ
นายนารินลงจากรถเนี่ยตำรวจนอกเครื่องแบบ

แล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาขึ้นไปที่สพกกตูมนะครับ
แต่ตอนลงมาก็เห็นชัดเลยว่าท่าทีนี้อ่อนล้าเลยนะ
เพราะว่าถูกคุมตัวไปสอบปากคำสามคืนสี่วันนะครับ
ก่อนที่ศาลจะอนุมัติหมายจับให้กับเจ้าหน้าที่ในวันนี้
เป็นคดีก่อเหตุกระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าปี
นายนารินบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าตกใจมากที่ถูกออกหมายจับ
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนกระทำอะไรกับเด็กหญิงวัยห้าขวบตามที่ถูกกล่าวหา
แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเสียชีวิตของน้องชมพู่ด้วย
เสียใจมากที่ถูกออกหมายจับอยากขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้
ขอสาบานได้เลยว่าเขาไม่ได้ทำจริง
จริง ไอ้ลินเขาได้เฮ็ดน้องชมพู่อยู่บ่ไอ้ บ่ได้เฮ็ดครับบ่ได้
น้องชมพู่เลย ครับผมครับผม และและและเคสและเคสน้องนี่ได้เฮ็ดอยู่บ่ บ่ได้เฮ็ดครับบ่ครับผมบ่ได้แง่ไม่ได้หยังครับ สาบานได้ สาบานได้อยู่บ่ว่า
ส่วนเรื่องราวของนายนารินเนี่ยนะครับช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปเขาเคย พูดไว้ยังไงคุยยังไงบอกอะไรยังไงไว้บ้างเดี๋ยวเราไล่เรียงให้นะครับ
ท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่าข้อหาล่าสุดที่ถูกจับในวันนี้เนี่ย นายนรินทร์นะครับถูกจับกุมในข้อหากระทำอนาจาร เด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสามปี
หลังจากเกิดเหตุที่พบศพเด็กตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคม
ก็มุ่งสแกนไปที่กลุ่มคนต้องสงสัยทั้งในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
เกี่ยวกับพวกกลุ่มที่เคยมีคดีหรือว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของยาเสพติด
คนที่เคยพ้นโทษออกมานะครับคนที่มีอาการทางจิตประสาท
หรือว่ามีอาการเกี่ยวกับเรื่องของ โรคจิตอะไรพวกนี้นะครับ
หมกมุ่นหรือพวกที่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางด้านการก่อเหตุทางเพศ
ไปพบว่านายนารินเคยก่อเหตุกับเด็กหญิงอายุห้าขวบเอาไว้
ก่อเหตุเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะฮะตำรวจก็ขยายผลอยู่นะครับ
จะเชื่อมโยงกับการก่อเหตุในคดีของน้องชมพู่หรือเปล่า
นายนารินเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่นะครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุเกิดคดีเรื่องของน้องชมพู่
ถูกคุมตัวไปสอบปากคำมาสามครั้งแล้วนะครับ
ครั้งล่าสุดเนี่ยตำรวจมาคุมตัวไปจากบ้าน
เมื่อสายวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนแล้วก็ไม่ได้กลับมาบ้านเลยนะฮะ
วันสามคืนระหว่างนั้นเนี่ยภรรยาบอกว่าก็เป็นห่วงสามี
แต่ตำรวจก็ให้สามีโทรมานะโทรไปก็ได้
คุยกันเขาก็บอกว่าเขาก็ปลอดภัยดีไม่ได้ถูกทรงถูกซ้อมอะไร
สุดท้ายนี้วันนี้ก็ถูกออกหมายจับนะฮะ
ล่าสุดตำรวจนะครับได้เชิญตัวภรรยาของนายนารินไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เมื่อคืนก็มาเชิญตัวไปสักถามครั้งหนึ่งแล้วที่สพกกตูมห้าชั่วโมงกว่า
แล้วก็ให้กลับบ้านไปก่อนวันนี้ก็เชิญไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นายนารินเป็นผู้ต้องหาคดีอาณาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบนะครับ
แล้วก็ยังมีประวัติคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเรื่องการเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
เมื่อปีห้าเจ็ด เคยถูกจับกลุ่มจำคุก เป็นเวลาหนึ่งปีในคดีลักลอบตัดไม้ด้วยนะฮะ

อ่า ตำรวจก็บอกว่าไม่อยากจะให้เข้าใจผิดหรือว่าสับสนนะคะ
ตำรวจยังไม่ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่นะคะ
แต่นี่ศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับนายนารินข้อหาอาณาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบอีกคนหนึ่ง
แต่ก็ต้องขยายผลว่าจะไปเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่า
เพราะนายนารินผู้ต้องหาคนนี้ก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่
ตอนนี้นายนารินยังอยู่ที่สพกกตูม
ติดตามการรายงานสดค่ะจากคุณภูริพัฒน์บุญนิน
รายงานสดมาจากสภกกตุมจังหวัดมุกดาหารนะคะ

ภายหลังจากที่เสร็จสิ้นกระบวนการส่งมอบตัวให้กับพื้นที่ดำเนินคดี
ขณะที่เมียของนายนารินนั้นเดินทางมาเยี่ยมสามี
โดยหลังจากเยี่ยมเสร็จแล้วแล้วลงมานั้น
ผมมีโอกาสสอบถามตัวของนายนารินนะครับ
เขายังคงงงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ผ่านมานานแล้ว
และมีการพูดคุยกันจบไปเสร็จสิ้นแล้วครับ

เพราะว่าญาติของนายนารินนั้นเดินทางกลับไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรกกตูม
ยังคงควบคุมตัวนายนารินเชื้อคมตา
ผู้ต้องหาในคดีอาณาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบ

ภายหลังจากที่พันธุ์ตำรวจเอกชัดชัยวงสุนะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
ส่งตัวนายนารินให้กับตำรวจพื้นที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา

ตัวของนายนารินยังคงอยู่ภายในห้องควบคุมตัว
ยังไม่เข้าสู่กระบวนการสอบปากคำของพนักงานสอบสวนพื้นที่
เพื่อสอบปากคำทำสำนวนเข้าสู่กระบวนการในการดำเนินคดี
โดยสีหน้าสีตาของนายนารินนั้นผมเห็นได้ชัดนะคะว่าค่อนข้างมีความเครียด
เพราะไม่คาดคิดว่าตัวเองจะถูกออกหมายจับในคดีนี้
ซึ่งก่อนหน้านั้นตำรวจชุดสืบสวนที่ขี้คลายคดีน้องชมพู่
เชิญตัวนายนารินออกมาจากบ้านตั้งแต่วันที่ยี่สิบมิถุนายนที่ผ่านมา
เพื่อสักถามในฐานะผู้ต้องสงสัยในกลุ่มของผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวกับยาเสพติด
ซึ่งเป็นคนละคดีกันกับที่เจ้าตัวถูกออกหมายจับ
โดยเจ้าตัวยังคงยืนยันหนักแน่นมาตลอดนะคะว่าตลอด สามถึงสี่ วัน
ขออภัยครับตลอดการสอบสวนสี่วันสามคืนว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่อย่างแน่นอน
บรรยากาศที่สพกกตูมเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีพนักงาน
มีนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหาร
และนางมะยุรีอึ้งตระกูลหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดมุกดาหาร
ทราบเรื่องก็มาติดตามลงพื้นที่ทันทีรวมถึงญาติพี่น้อง
รวมถึงเมียของนายนารินด้วยมาเฝ้ารอเยี่ยมสามีที่โรงพักกกตูม
พร้อมกับเอาข้าวและน้ำให้นายนารินทานในห้องขัง
และมีการเข้าไปพูดคุยกับนายนารินนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ซึ่งประเด็นหลักที่พูดคุยกันยังคงเป็นการสอบถามตัวของนายนาริน
เจ้าตัวนั้นได้ทำตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่
ซึ่งผมได้ยินเสียงของนายนารินที่พูดกับเมียนะครับว่า
บอกว่าสาบานไม่ได้ทำอย่างแน่นอน
ซึ่งเมียของนายนารินบอกกับผมหลังจากเข้าพูดคุยกับสามี
บอกว่าตัวเองนั้นรู้สึกงงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
และครอบครัวรู้สึกไม่เป็นธรรมที่โดนตำรวจทำแบบนี้
เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีการพูดคุยเข้าใจกันดีทั้งสองฝ่าย
แต่ไม่รู้ทำไมตำรวจจึงทำแบบนี้
ซึ่งหลังจากนี้ยังอยู่ระหว่างการหารือกับญาติ
ว่าจะมีการประกันตัวออกมาสู้คดีหรือไม่
ฟังเสียงเมียของนายนารินครับ
จากข้อมูลการสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวของฝ่ายสืบสวนที่แกะรอยเบาะแสคนร้ายในคดีน้องชมพู่
มีการตรวจสแกนกลุ่มผู้ต้องสงสัยในพื้นที่

รวมถึงมีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ
จนกระทั่งได้ข้อมูลจากพ่อและแม่ของเด็กหญิงผู้เสียหาย
ที่เอาตัวไปสอบปากคำเมื่อหลายวันก่อนนะครับ
ได้ข้อมูลว่านายนารินเคยล่วงละเมิดทางเพศเด็กวัยห้าขวบ
ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลถึงเจ็ดวัน
แต่ตอนนั้นยังไม่ทราบว่าเด็กถูกกระทำอนาจารย์
จนกระทั่งเมื่อสองถึงสามวันก่อน
และเอาตัวน้องไปตรวจร่างกาย
พบร่องรอยและสอบปากคำร่วมกับนักสหวิชาชีพ
จนมาถึงการออกหมายจับในวันนี้ สิ่งที่ตำรวจทำให้
ขออภัยครับสิ่งที่ทำให้ตำรวจนำข้อมูลพฤติการของนายนาริน

เนื่องจากข้อหาที่นายนารินถูกจับกลุ่ม

อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
เพราะไม่ตัดประเด็นใดจากนายนารินทิ้งไป
ก่อนที่จะหาพยานหลักฐานอื่นที่จะเชื่อมโยงด้วย
คุณผู้ชมครับภายหลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้นนายนารินในวันพรุ่งนี้
นั้นพนักงานสอบสวนสพกกตูม
จะนำตัวนายนารินไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารในวันพรุ่งนี้ทันทีครับ
ทั้งหมดนี้ความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสถานีตำรวจภูทรกกตูมจังหวัดมุกดาหารครับ

ครับก็แม้ว่าจะเป็นคนละคดีกันกับคดีของน้องชมพู่เนี่ย
แต่ต้องยอมรับว่ากระแสความเคลื่อนไหวต่างในพื้นที่เนี่ยมีมาก
ว่าสุดท้ายแล้วผู้ต้องหาคนนี้ในคดีนี้
มันจะไปเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หรือไม่อย่างไร
นายนารินเนี่ยก่อเหตุกระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบ
ก่อเหตุไว้เมื่อกุมภาพันธ์นะฮะกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
แล้วน้องชมพู่คดีของน้องชมพู่เนี่ยน้องหายไปพฤษภาคมช่วงกลางเดือน

เมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะตอนที่มีกระแสข่าวความเคลื่อนไหวต่าง
ว่า เจ้าหน้าที่อาจจะมีการออกหมายจับนะชาวบ้านคนหนึ่ง
ในพื้นที่บ้านกกอกนะครับที่เกี่ยวข้องแล้วก็ตกเป็นหนึ่ง
ผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็พยายามตรวจสอบข้อมูลนะฮะแล้วก็ได้ขึ้นเขาไปพร้อมกับ
คลี่คลายคดีอีกชุดหนึ่งด้วยนะวันนี้เขาขึ้นเขาภูเหล็กไฟ
อีกชุดหนึ่งก็ไปขออนุมัติศาลออกหมายจับ
สุดท้ายแล้วก็เป็นการออกหมายจับเกี่ยวกับคดีอื่น
อย่างที่เรารายงานไปนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าจะย้อนไปก่อนที่สารจะอนุมัติหมายจับนายนารินนะครับ
ทีมข่าวของเรานะครับทีแรกเนี่ยก็พอจะได้ข่าวแล้วล่ะ
ได้ข่าวแล้วว่าที่ศาลจะออกหมายจับที่ตำรวจไปขอออกหมายจับ
เนี่ยนะแล้วสารจะอนุมัติหรือไม่เนี่ยแล้วก็รอกันอยู่เนี่ยคือนายนาริน
เพียงแต่ว่าจะเป็นคดีไหนข้อหาอะไรบ้าง
ก็เป็นอย่างที่ท่านทราบนะครับเป็นคดีของเด็กหญิงวัยห้าขวบ
ไม่ใช่คดีของน้องชมพู่นะครับ
แต่ตอนนั้นเราก็เลยไปคุยกับภรรยาของนายนารินที่บ้าน
เมื่อช่วงเช้านะครับไปเจอภรรยากับลูกชายของนายนารินที่บ้านพอดีนะครับ
เพราะว่าเขาก็รอนายนารินอยู่ไป๓วัน๔วัน๓คืน
ยังไม่ได้กลับบ้านเลยหลังจากถูกเรียกไปสอบปากคำนะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มไปก็เจอพอดีนะครับก็ถามว่าอ้าวเป็นยังไงบ้างล่ะ
เมื่อเช้านะ ถามว่านายนารินถูกปล่อยตัวมาหรือยังนะครับ
คือเราก็รู้ข้อมูลแหละแต่เราก็ยังไม่ได้บอกหรอกนะครับ
เพราะต้องรอให้เจ้าหน้าที่เขาแจ้งกันเองนะ
ภรรยาของนายนารินบอกว่ายังไม่ได้กลับมาเลยนะ
เมื่อสามวันก่อนตำรวจมานำตัวสามีไปบอกว่าไปสอบปากคำ
แต่บอกว่าไม่มีอะไรมากหรอกไปขอข้อมูลเรียกไปพูดคุยอะไรนิดหน่อย
แต่ผ่านไปสามคืนสี่วันก็ยังไม่ได้กลับบ้าน
ภรรยานายนารินบอกว่าตอนแรกเป็นห่วงสามีว่าจะเป็นยังไง
ก็โทรหาสามีทุกวันนะว่าเออสามีเป็นยังไงสบายดีไหม
ตำรวจถามอะไรบ้างถูกทำร้ายถูกซ้อมหรือเปล่า
สามีก็ได้รับโทรศัพท์นะตำรวจก็ให้คุยอะไรได้
แต่ไม่ได้พูดอะไรมากบอกแค่ว่าสบายดี
ก็ยังวางใจว่าเออสามีคงไม่เป็นอะไร
ภรรยานายนารินยืนยันว่าคดีของน้องชมพู่เนี่ย
ไม่เกี่ยวกับสามีแน่
เพราะวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไป
ตอนนั้นเนี่ยนะแม้เธอจะไม่ได้อยู่บ้านกับสามี
แต่ลูกชายอยู่นะครับลูกชายเนี่ยนอนอยู่กับพ่อ
มีลูกคนกลางกับลูกที่อายุห้าขวบลูกคนเล็ก
ไม่ได้ออกไปจากบ้านเลยนะครับอยู่กันสามคนไม่ได้ไปไหนแน่นอน
แล้วที่ต้องนอนอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหน
ก็เพราะว่าเมื่อวันที่สิบพฤษภาคม
นายนารินสามีขึ้นไปบนภูเขามา
อีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงข้ามภูเหล็กไฟไปเก็บของป่า
ไปทั้งวันไม่ได้หลับไม่ได้นอน
พอมาถึงบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคมก็เลยนอนนอนหลับนะหลับแบบหลับเป็นตายหลับทั้งวันเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่สามีเนี่ยจะเดินไปบ้านน้องชมพู่
แล้วลักพาตัวน้องแล้วพาไปทำร้าย
ภรรยานายนารินบอกกับเรานะครับว่าครอบครัวไม่เคยมีความขัดแย้งอะไร
กับครอบครัวน้องชมพู่ด้วยเพราะฉะนั้นจึงไม่มีเหตุผลอะไรเลย
ที่สามีของเธอจะไปทำอะไรน้องชมพู่
เขาก็บอกแค่ว่าอ่ามาสอบอ่าปากคำเพิ่มเติมนิดหน่อยอ่าแม่ก็ถามไปว่าเขาขังไหม เขาตีไหมเขาเตะไหมเขาต่อยไหมอะไรประมาณนี้เขาข่มขู่ไหมอ่า
แฟนก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ สบาย
ดีพี่ลินอะวันนั้นอะแกนอนอยู่บ้าน ใช่เพราะว่าแกน่ะไปไปอ่าล่าสัตว์มาในวันที่สิบกลางคืนแต่ว่าจะมีลูกชายคนกลางน่ะ อยู่บ้าน อย่างเดียวเลย

ไม่เคยน่าจะไม่เคยถ้าเท่าที่รู้นะไม่มี
มันเรื่องธุรกงธุรกิจหรือว่าที่ดินก็ไม่ได้อยู่ใกล้กั
โอ้คนละเรื่องคนละไอ้นั่นเลยค่ะไม่มีเลย
โยนความผิดเกี่ยวกับคดีนี้เหรอคะ
ก็ต้องดูที่หลักฐานของคุณตำรวจด้วยเนอะ

แต่ว่าเราก็มั่นใจไงเขานอนอยู่บ้าน

ใช่ เป็นห่วงไหมครับ ไม่ไม่เป็นห่วง

เขาบอกว่าไม่มีอะไรโทรมาเขาก็หัวเราะธรรมดานะ
นี่นะครับแต่ว่าเป็นการที่เราไปถามนะครับ

ก่อนที่สามีจะถูกออกหมายจับแล้วก็ควบคุมตัว
ในคดีกระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบนะครับ
ส่วนลูกชายของนายนารินนะครับ
ที่แม่บอกว่านี่เป็นพยานสำคัญจะยืนยันได้เลยว่า
พ่อเนี่ยนอนอยู่กับลูกตลอดทั้งวันวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม

เราได้รับอนุญาตจากคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะครับ
น้องเขาก็ยืนยันว่าเขานอนอยู่กับพ่อจริงนะครับในวันนั้น
แล้วก็มีน้องคนเล็กอายุห้าขวบที่บ้านด้วย
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่พ่อจะออกไปนอกบ้าน

คุณนฤทธิก็ถามว่าเออแล้วกลัวไหม
ว่าพ่อเนี่ยจะต้องกลายเป็นถูกโยนความผิดให้ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไร
เพราะว่าเราเองก็ยืนยันว่าเรานอนอยู่กับพ่อทั้งวันวันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคม
เพราะว่าตำรวจก็พาตัวพ่อไปสอบปากคำอยู่ สามสี่ วันแล้วนะครับ
น้องเขาก็บอกกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเชื่อว่าพ่อเนี่ยไม่ได้ทำเรื่องนี้แน่นอนนะ
ถ้าตำรวจจะจับพ่อก็ต้องมีหลักฐานจริง
เชื่อว่าตำรวจยังไงก็จะให้ความยุติธรรมกับพ่อ
วันที่สิบเอ็ดก็พ่อก็อยู่กับผมในข้างในบ้านครับ

พ่อลงมาก็ดึกแล้วพ่อก็นอน

ประมาณบ่ายได้ครับ
ช่วงเก้าโมงเช้าช่วงที่น้องชมพู่หายนี่พ่ออยู่ไหนอยู่ที่
อยู่บ้านครับพ่อก็นอนพักตรงพัดลมข้างในบ้าน

นอนดิ้นอยู่ข้างในบ้าน

อืม หกโมงไปกรีดยาง แล้วเจ็ดแปดเก้าเนี่ย ช่วงเวลาเนี้ยพ่ออยู่บ้านไหม ครับเพราะผมจะกลับ
มาเจ็ดโมงก็ ครับ ก็เจอพ่ออยู่ที่ พ่อเคยมีปัญหาอะไรกับพ่อแม่น้องชมพู่ไหม โอ้
ไม่มีเลยครับเพราะ บ้านก็อยู่ห่างไกลก็ไม่ได้

ไม่น่าจะโยนนะครับเพราะตำรวจเขาก็น่าจะแบบ หาแบบคนที่ผิดจริง
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตคุยกับลูกสาวคนโตของนายนารินนะคะ
ผู้ต้องหาคดีอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบอีกคดีหนึ่งคนละคดีกับน้องชมพู่
แต่อยู่ระหว่างการขยายผลว่าเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่า
ลูกสาวคนโตก็บอกเลยว่าตกใจมากนะคะ
ที่มารู้ว่าพ่อถูกสารมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับในคดีอนาจารย์เด็กผู้หญิงอายุห้าขวบ
เพราะว่าเธอบอกเลยว่าไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย
มันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
พ่อของเธอไม่มีทางที่จะทำอะไรแบบนี้แน่นอนนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาพ่อไม่เคยมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้กับเด็กผู้หญิงคนไหน
แต่ถ้าถามว่าพ่อมีปัญหาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า
ลูกสาวคนโตยอมรับว่าก็เคยมี
ข้อหาอาณาจารย์เด็กวัยห้าขวบเนี่ยที่ตำรวจออกหมายจับ

ลูกสาวคนโตบอกว่าตำรวจไปเอาข้อมูลมาจากไหน
รู้มาแค่ว่าก่อนหน้านี้เด็กหญิงวัยห้าขวบคนนี้
มีเรื่องทะเลาะเพราะว่าไปเล่นกับเด็กผู้ชายคนนึง
ในวัยไล่เลี่ยกันตอนอยู่ที่โรงเรียน แล้วก็เด็กผู้ชาย ครับ
ต่อยท้องเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นลักษณะของการหยอกกันเล่น
ภาษาเด็ก ผลการตรวจก็ยืนยันออกมาว่าไม่ได้เกี่ยวกับ
การอนาจารย์อะไรเลยไม่รู้ว่าสิ่งนี้มาเชื่อมโยง
กับพ่อเธอได้ยังไงถ้าพ่อถูกจับหรือถูกโยนให้เป็นแพ้
เธอก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงพ่อเป็นเสาหลักของครอบครัว
ถ้าพ่อถูกจับแล้วแม่แล้วน้องชายอีกสองคนที่ยังเล็ก
อยู่จะอยู่กันยังไงก็เลยอยากจะฝากถึงพ่อด้วย
ขอให้พ่อสู้คิดว่าตำรวจไม่จับแพ้แน่ตำรวจไม่มีทาง
จับคนบริสุทธิ์ซึ่งก็ต้องขอความเป็นธรรมให้กับพ่อเธอด้วย
งจะไม่มีปัญญาไปช่วยพ่อหรอกค่ะ ก็อยากจะบอกพ่อกับแม่นะคะ ก็สู้ๆค่ะ เรื่องที่เราไม่ได้ทำแล้วไม่เป็นไรถึงว่า ถึงแม้ว่า เขาจะ โยนให้เรา แต่ว่าในเมื่อเราไม่ได้ทำเราเป็นผู้บริสุทธิ์
ถึงแม้ใครจะไม่รู้แต่เราก็รู้ค่ะพ่อไม่เคยมีประวัติในเรื่อง
พวกนี้ไม่มีเลยค่ะ ค่ะตลอดเวลาใช่ค่ะ อีกอย่างพ่อก็มีมีแบบว่าลูกสาวเนาะ ก็พ่อก็น่าจะไม่ทำหรอกค่ะ ตลอด

ยังเหลืออนาคตน้องชายอีกสองคนนะคะ

ถ้าขาดพ่อไปโอ้โหหนูนั่นก็จะพยายามเข้มแข็งค่ะ
แต่ว่าถ้าน้องชายอีกสองคนก็ นะคะ
นี่นะครับแต่ว่านายนารินเนี่ย
ตามข้อหาที่สารอนุมัติหมายจับเป็นเรื่องของการ
อนาจารย์เด็กหญิงอายุห้าขวบนะครับ

คดีน้องชมพู่นี้เขาเป็นผู้ต้องสงสัย

ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าจะย้อนไปเนี่ยนะ
นายนารินเชื้อคมตาไม่ใช่ว่าเราไม่เคยพูดคุยมาก่อนนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุพบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟเมื่อสิบสี่พฤษภาคม
ตอนนั้นตำรวจนะครับก็พุ่งเป้าสืบสวนสอบสวนไป
ยังกลุ่มบุคคลต้องสงสัยหลายกลุ่มนะครับ
มีทั้งกลุ่มคนที่อยู่ใกล้บ้านน้องชมพู่ด้วย
เชิญตัวไปสอบปากคำที่สพกกตูมก็หลายคนนะครับ
เพื่อหาความเชื่อมโยงในคดีนายนารินเชื้อคมตาก็เป็นหนึ่งในนั้น
ทีแรกมีผู้ต้องสงสัยเจ็ดคนทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่บ้านใกล้
มาทำงานใกล้แล้วก็เพิ่มบุคคลใกล้ชิดมาอีกคนนึงก็เป็นแปดคน
เมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม หลังพบศพน้องชมพู่สามวัน
นี่คือภาพนี้นะฮะคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราตอนนั้น
อยู่ในพื้นที่ยังไปคุยกับนายนารินที่บ้านพักอยู่เลยนะครับ
ตอนนั้นนะครับเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
เนื่องจากเป็นผู้ที่อยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่
ประมาณสองร้อยเก้าสิบเมตรเท่านั้น บ้านอยู่ใกล้ใกล้นะครับ
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปคือสิบเอ็ดพฤษภาคม เขาขึ้นไปหาผัก
หวานไปหาของป่าบนภูผาเหี่ยอยู่คนละฝั่งกับภูเหล็กไฟด้วยนะครับ
จากนั้นก็ลงจากภูเขากลับมาถึงบ้านประมาณสองทุ่ม
แล้วมาเจอลูกชายอยู่ที่บ้านคนเดียวซึ่งลูกบอกว่าแม่ไม่อยู่
เพราะว่าแม่เนี่ยออกไปช่วยตามหาชมพู่ที่หายตัวไป
เพราะฉะนั้นเขายืนยันได้ว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
นี่คือที่เขาให้สัมภาษณ์กับคุณระวีการเมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคม
แต่เขาบอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมเข้าไปหาของป่ากลับมาถึงบ้านสองทุ่ม
แต่ล่าสุดเนี่ย ทางที่บ้านบอกว่าเขานอนหลับอยู่ทั้งวันที่บ้าน
ไปหาของป่าเนี่ยไปเมื่อสิบพฤษภาคมนะ จากนั้นนะครับคุณระวีการก็ได้ไปถามนายนรินทร์นะครับ
ว่า ไปถูกตำรวจเชิญตัวแบบไหนอะไรยังไงซึ่งก่อนที่คุณระวีการจะได้คุยเนี่ย
เขาถูกเชิญไปสอบปากคำมาแล้วสองครั้งที่สพกกตูม
เจ้าตัวยืนยันว่าพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่นะ
เดี๋ยวย้อนไปฟังวันนั้นนะครับสิบเจ็ดพฤษภาคมที่นายนรินทร์ให้สัมภาษณ์กับเราเอาไว้ แล้ววันที่น้องหายเนี่ยตอนนั้นพี่อยู่ที่ไหนยังไงคะ ก็อยู่ทึ่งภูนั่นแหละครับตอนนั้นนะ ภูนี่ภูปะเฮียนี่นะครับ อยู่บนภูเหล็กไฟเหรอ อืมอีกภูหนึ่งใช่ไหม คนละฟากกัน อืมแล้วพี่กลับมาตอนกี่โมงคะแล้วก็ไปไปหาอะไรที่ภู ครับคนละฝัก ฝากห้วยเลยครับฝากทางเลยนะ ไปหาในผักหวาน ที่
มันเป็นเมล็ดผักหวานนะบ้านผม
ที่ก็ปักหลักทำข่าวอยู่ในพื้นที่มาตลอดนะฮะ
ก็ได้ไปคุยกับนายนารินอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาบอกว่าหลังเกิดเรื่อง
เขาถูกเรียกไปสอบปากคำที่โรงพักสองครั้งตำรวจมาตามที่บ้านอีกสองครั้ง
เพราะว่าสงสัยว่าวันเกิดเหตุสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
ทำไมเขาไม่ไปช่วยหาน้องชมพู่ นายนารินบอกกับเรานะครับ
เมื่อสิบสามพฤษภาคมอ่าสิบสามมิถุนายนตามภาพนี้นะครับนายนารินบอกว่า
ที่ไม่ได้ไปช่วยหาน้องชมพู่เพราะคืนก่อนหน้าเด็กหาย
เขาขึ้นไปตัดไม้ที่ภูผาเหี่ยก็ไปพร้อมกับนายแอ๋ม
กว่าจะลงมาก็เที่ยงคืนนะไปกับแอ๋มพิษนุพร
พอลงมาถึงเที่ยงคืนก็เหนื่อยมากจากการทำงานในป่า
ทำให้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามพฤษภาคมเนี่ย
เขาไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ไปช่วยตามหาน้องชมพู่เลย
แต่ก็มีภรรยากับลูกเขานะที่ไปช่วยตามหา
อนมือผมก็ช่วงนั้นคืนวันที่สิบผมไปซอยตัดเสา บ่นะบ่แอมหูกันนั่นละไปซอยพอดีนอนมา

หลายคนแล้ว ครับผมโอ้ยผมก็อยู่แปลกอยู่นั่นแหล้ว
ผมไงอยู่คือไปช่วยหาอยู่เมียผมก็เข้าไปนั่ง
ไทยกกตูมนะมาหายัง มาเป็นผู้สงสัยก็มันคิดว่า
ธรรมดาก็ตำรวจก็เพิ่นก็สอบคู่คนเนาะ เป็นผู้ต้องใส่
สงสัยทุกคนเหมือนบ้านเลยนะบ้านผมนะ เพราะฉะนั้นจากคำให้การของนายนรินทร์ที่ ได้คุยกับผู้สื่อข่าวของเราสองครั้งเนี่ยนะฮะ
ทั้งคุณระวีการคุณวิมลวันที่ไปคุยด้วยเนี่ยนะครับก็คือสิบเจ็ดพฤษภากับสิบสามมิถุนาสองครั้งพูดไม่ตรงกันนะครับ
ครั้งแรกนายนารินบอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ตอนที่ชาวบ้านช่วยกันตามหาเด็กเขาไม่อยู่เขาไปเก็บผักหวานที่อีก
ภูผาหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับภูเหล็กไฟภูผาเหี่ยกว่าจะลงมาก็สองทุ่มแล้ว
ครั้งที่สองนะครับที่ไปสัมภาษณ์เมื่อสิบสามมิถุนายนเนี่ย
นายนารินบอกว่าเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมผมไม่ได้ไปช่วยตามหา
เพราะผมนอนอยู่บ้านทั้งวันนอนพักแบบยาวยาวเลยตั้งแต่สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เพราะว่าเข้าป่าไปเมื่อวันที่สิบพฤษภาเหนื่อยมากจากการไปตัดไม้
เลยไม่ได้ไปช่วยตามหาเด็ก แต่ว่าแม้จะให้การไม่ตรงกัน
ไม่ใช่ให้การแม้จะให้ข้อมูลกับเราไม่ตรงกัน
ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนร้ายคดีน้องชมพู่นะ อ่า ค่ะ
บางทีช่วงเวลามันก็โอ้โหจำสับสนอะไรพวกนี้กันได้นะครับ
ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ตรงไหนแบบไหนอะไรยังไงตรงนี้
สุดท้ายแล้วมันก็ต้องอยู่กับการสืบสวนการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่
เมื่อสิบสามมิถุนายนนะครับท่านผู้ชมครับ วันนั้นนะครับ
ถ้าย้อนกลับไปใครติดตามข่าวเรื่องของน้องชมพู่มาตลอด
กับเราเนี่ยที่ไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยท่านต้องจำได้นะครับ
วันนั้นนายนารินได้พาทีมข่าวของเราไปดูจุดตัดไม้บนภูผาเหี่ย
ที่เขาบอกว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามภูเหล็กไฟที่พบศพน้องชมพู่
วันนั้นเขาอยู่อย่างนี้อยู่ห่างจากบ้านนะประมาณสี่
ตรตรงจุดตรงนี้ที่เขาขึ้นไปตัดไม้ ต้องเดินผ่านไร่มันสำปะหลังด้วย
แล้วก็เดินเท้าขึ้นเขาไปอีก ไปถึงจุดตัดที่รับจ้างตัดไม้เนี่ย
เป็นไม้ที่ตายแล้วนะตัดไปได้ห้าหกต้น
กว่าจะเสร็จก็เที่ยงคืนนะแล้วก็กลับลงมาที่บ้าน
วันที่สิบคือผมตัดห้อยตัดกลางคืนเนี่ยนะครับ
จนฮอดหกทุ่มหมดแล้ว โอ้ ฮอดฮอดทุกทุ่มเลย ครับผม
เอาลงพร้อมดิ ตัดแล้วก็เอาลงให้พื้นพร้อม
ลงมาจากป่าพอดีเพิ่นก็ชวนแล้วก็ว่าหกโมงเนี่ยหกโมงแรง
ใส่แบตได้ ตัดกลางคืนนะครับ อ่า

ครับ ถึงห้อยมันก็เมื่อเขานอนหมดแล้วเนาะใกล้กันมันก็

มืดแล้วมันใช้แบตเนี่ยต้องใช้แบต อ๋อ

ผมไม่ได้เกี่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์การหายของน้องชมพู่

พร้อมที่สาบานเลยนะ โอ้สาบานผมน่ะไปเดี๋ยวนี้ก็ได้
นี่นะครับหลังจากนั้นยี่สิบมิถุนายนนะครับ
ตำรวจมาเรียกตัวนายนารินไปสอบปากคำ
อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าแล้วสองวันต่อมา
วันนั้นนะครับตำรวจไปที่บ้านนายนาริน

อืม ตำรวจไปเก็บขนสุนัขที่บ้านนายนารินเนี่ยตัวที่ชื่อจันหลอยอะ
ค่ะอ่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เก็บแถวแถวบ้านน้องชมพู่ไปหลายตัว
ใช่ไหมมีรายงานข่าวว่าที่ศพน้องชมพู่มีลักษณะขนสุนัข
หรือว่าขนสัตว์ติดอยู่ก็น่าจะระแวกบ้านน้องชมพู่เผื่อจะเจอ
แต่เอ๊ะทำไมวันนั้นมาเก็บขนของเจ้าจ่าหลอยตัวนี้ไปด้วย ค่ะ
สุนัขพันธ์ไทยพื้นบ้านตัวผู้อายุสามปีเนี่ยสุนัขที่บ้านนายนารินเนี่ย
แล้วกว่าจะดึงขนจากมันได้เนี่ยโอ้โห มันไปหลบไปซ่อนอยู่
ไม่ยอมออกมาให้ดึงขน ใช่นู่นอะมันหนีไปนู่นอะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เอาไปจนได้นะครับเอาไปตรวจสอบด้วยนะครับ
ตอนที่มันหลบเข้าไปอยู่ที่พงหญ้า ใช่ ไปแอบอยู่แบบนี้
แต่เรื่องขนสุนัขเนี่ยมันคือดีเอนเอเทียบเคียงกับ
กรณีคดีของน้องชมพู่แต่ที่เขาถูกออกหมายจับนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายนารินตั้งแต่วันที่น้องชมพู่หายตัว
ไปสิบเอ็ดพฤษภาคมจนถึงวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คำให้การของนายนารินนะ
พฤษภาคมตอนนั้นให้สัมภาษณ์นะครับ
ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคม
เขาไปภูผาเหี่ยไปหาของป่าไปหาผักหวาน

เลยไม่ได้ไปช่วยหาน้องชมพู่ยืนยันว่าไม่เกี่ยวแน่นอนนะครับ
การสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งที่ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเราสิบสามมิถุนายนนะครับ
บอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมเข้าไปตัดไม้บนภูเขา
กว่าจะมาถึงบ้านก็เที่ยงคืน
พฤษภาคมนายนารินบอกว่าอยู่บ้าน
นอนหลับ หมดแรง
ไม่ได้ไปช่วยหาน้องชมพู่เพราะฉะนั้นเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้องชมพู่
ตำรวจเรียกนายนารินไปสอบปากคำสี่ครั้งนะครับ
พฤษภาคมที่สพกกตูม
แล้วก็มาสอบปากคำที่บ้านเพิ่มอีกสองครั้งด้วยกัน
มิถุนายนมาคุมตัวนายนารินไปสอบปากคำอีก
แต่ทีนี้ไม่ได้ปล่อยตัวมาเลยจนวันนี้นะครับ
มิถุนายนเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านนายนาริน

ขนของเจ้าจาลอย สุนัขที่บ้านของนายนารินไป
เพื่อเอาไปตรวจสอบเทียบเคียงกับคดี

ก็ไปที่บ้านของน้องชมพู่นะคะ
ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ด้วยนะคะ
คือทีมข่าวของเราไปถามว่าเห็นข่าวหรือยัง
ว่านายนารินสารจังหวัดมุกดาหาร

แต่เป็นคดีอนาจารย์เด็กผู้หญิงวัยห้าขวบ

แต่ไปถามความรู้สึกพ่อและแม่ของน้องชมพู่

มันเกิดเหตุการณ์อนาจารย์เด็กผู้หญิงอายุแค่ห้าขวบ

ไม่เคยได้ยินว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนนะคะ
แต่แม่บอกว่ามันก็คงเป็นไปได้
เพราะเคยได้ยินแต่เป็นลักษณะคล้ายกับข่าวลือ

การจับตัวนายนารินคนนี้จะมาเกี่ยวข้องมาเชื่อมโยงกับคดีน้องชมพู่ลูกสาวแม่หรือเปล่า
แม่บอกว่าแม่ไม่รู้นะคะเพราะตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาที่แม่
คุณแม่สาวิตรีศรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่อะค่ะก็บอกว่ามั่นใจในการทำงานของตำรวจ
เพราะว่าเห็นว่าตำรวจทำงานกันทุกวันจริงเพื่อเร่งคลี่คลายคดีนี้นะคะ
ถ้าคลี่คลายได้นอกจากอยากจะให้คนผิดได้รับโทษอย่างสาสมแล้ว
ก็ถือว่าเป็นการคลายล็อกคลายความบาดหมางหมางใจของคนในครอบครัวของคนในพื้นที่
เพราะตั้งแต่ลุงพลที่เป็นลุงเขยเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ตอนนี้นะคะแม่ของน้องชมพู่บอกว่าโอ้โหคนในครอบครัวห่างเหินกันไปหมดทุกคนเลยอะค่ะ
เหมือนกับว่ามันคดีมันใกล้จะถึงจุดสุดท้ายแล้วมันใกล้จะจบแล้วค่ะ อืมเรารอมาสี่สิบกว่าวัน ใช่รอมาทั้งทั้งรอทั้งกดดันนะคะอยากให้มันจบสักทีค่ะถ้ารู้ว่าเป็นใครนะ
แม่ก็อยากให้เขาได้รับโทษสูงสุดค่ะ ไม่ว่าจะทำเรื่องนี้กับใครก็อยากให้เขาได้รับโทษถึงประหารค่ะ เขากล้า
ฆ่าคน โดยเฉพาะเด็ก โดยเฉพาะเด็กค่ะเพราะว่าเด็กบริสุทธิ์มาก ยังไม่ได้เคยทำร้ายใครยังไม่เคยด่าใครเลย เขามีแต่ความน่ารักเขายัง
ทำได้ เพราะว่าแม่ก็ไม่รู้จะบอกตำรวจว่าแม่สงสัยใครถ้าตำรวจหาเจอก็คือ แม่ก็ขอชมเชยค่ะ
เพราะว่าแม่มั่นใจตำรวจมาตลอดเลย
ได้ยินข่าวนี้กับความที่เราบางทีก็ตกเป็นจำเลยสังคมมาแม่
ค่ะมันจะได้กระจ่างสักทีเขาจะได้เลิกว่าเราเป็นฆาตกรสักทีค่ะ
คนในครอบครัว ค่ะใช่ยิ่งคนในครอบครัวนี่คือแม่ก็ได้รับแรงกดดันมากนะ
เพราะว่ามันเป็นเป็นเรื่องญาติญาติค่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ถ้าอย่างตำรวจสงสัยญาติเราอย่างลุงพลน่ะนะ มันก็กดดันกันว่าแม่ไปสงสัยลุงแล้วไปบอกตำรวจหรือเปล่า
ทั้งที่แม่ก็ไม่ได้ทำหรอกค่ะแม่ไม่ได้บอกหรอกตำรวจท่านก็
ก็เก่งอะนะสืบเองก็ได้ค่ะไม่ต้องมาให้แม่บอกทุกอันหรอก
มันกดดันแม่มากนะแม่ต้องอดทนอืม
คนก่นด่าในสังคมโซเชียลก็เยอะ ไม่ต้องอดทนนะ มันจะได้จบสักทีค่ะ
ก็ระหว่างที่ทีมข่าวของเราคุยกับคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ
คุณพ่อก็นั่งอยู่แถวนั้นนะคะคุณพ่อนามัยวงศรีชา
พ่อบอกว่าวันนี้ของงดให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
อยากให้มีความชัดเจนในทางคดีก่อนนะคะก็ถึงจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่ม
คุณพ่อคุณแม่ก็นอกจาก กลุ้มใจหนักใจเรื่องคดีของลูกสาวแล้วเนี่ย
ก็มีบางส่วนที่จับตามาตั้งข้อสังเกตมานะครับ
ตอนนี้นะครับทุกผู้ชมครับบรรยากาศที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ที่บ้านกอกมุกดาหารจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราต้องไปดูกันหน่อยนะครับ ค่ะ
แม้ว่าคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่นะครับยังไม่ชัดเจนว่าคือใคร
แต่ดูเหมือนว่าทุกคนก็จะเห็นว่าเออตำรวจเนี่ยทำงานแล้วอาจจะมีความใกล้เคียงเข้ามาแล้วก็ได้นะครับ
ล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ติดตามจากคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่บ้านกกอก
จังหวัดมุกดาหารรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของน้องชมพู่นะครับ
จุดที่เกิดเหตุนะครับ ตอนนี้ระยะเวลาผ่านไป สี่สิบสี่ วันแล้วนะครับ
คนร้ายที่ลักพาตัวน้องชมพู่ไปยังไม่สามารถจับกลุ่มได้นะครับ
บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังของผมนะครับก็คือคุณพ่อคุณแม่
น้าตายน้าเสริมแล้วก็พี่กระแตนะครับซึ่งเป็นบรรดาครอบครัวของน้องชมพู่นะครับ
ก็ได้นั่งอยู่ที่บริเวณแค่หน้าบ้านเนี่ยนะครับแล้วก็นั่งดูโทรทัศน์ติดตามข่าวกันอยู่นะครับ
ซึ่งบรรยากาศนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทั้งพ่อและแม่ของน้องชมพู่กันนะครับว่า
วันนี้มีความคืบหน้าเรื่องของนายนารินที่มีการถูกตำรวจออกหมายจับ
ในคดีที่เกี่ยวกับการอนาจารย์เด็กอายุห้าขวบเนี่ยครับ
ตัวแม่มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ฮะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับแม่วันนี้เลยค่ะ
แม่ก็ยังไม่มีความคิดเห็นอะไรแต่มันรู้สึกตกใจค่ะ

ไม่คิดว่าบ้านเราจะมีเรื่องแบบนี้ค่ะ
ตัวนายนารินพ่อกับแม่เคยมีปัญหากันบ้างไหมครับ

คิดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่บ้างไหมครับ
อันนี้แม่ก็ไม่ทราบนะคะแม่ไม่กล้าคาดเดาเลย
เพราะว่าแม่ก็คือเรารู้จักกันแต่ว่าแม่ก็ไม่ได้สนิทกับเขาอะค่ะ
ตอนนี้ติดตามข่าวทุกวันเลย ทางไทยรัฐ ค่ะ
คือยังอยากให้จับให้ได้ไวๆถูกต้องใช่ไหม ใช่
แล้วมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ มันจะมีอีกไหมอะ
แม่ก็คิดว่าคดีชมพู่น่าจะเป็นคดีแรกแต่ทำไมมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ

ได้มีความคืบหน้ามาบ้างแล้วเกี่ยวกับตำรวจที่มีการเคลื่อนไหว
มีการออกหมายจับตัวของนาริน

ก็เป็นคนหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่เราคิดไว้ในใจบ้างไหมครับ?
อันนี้ก็ไม่ได้คิดนะ
ตกใจไหมครับที่มาทราบข่าวเรื่องของพี่นาริน
ก็ตกใจนะที่บ้านนี้ไม่เคยมี

ครับ อืมนี่ก็ติดตาม ดูว่าจะเป็นอย่างไร คุณพ่อมี ครับ

อยากจะฝากถึงตำรวจหรือว่าความรู้สึกตอนนี้ปิดท้ายไหมครับว่าตอนนี้รู้สึกยังไงมันใกล้เข้ามาหรือยังอะไรยังไง
อันนี้ก็สุดแท้ ตำรวจเขา ทำครับ

ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือความคิดเห็นนะครับของพ่อและแม่น้องชมพู่นะครับ
โดยวันนี้นะครับก็ทางนายลินนะครับก็ถูกตัวถูกตำรวจนะครับนำตัวไปสอบสวนนะครับที่สภ.กกตูมจนถึงขณะนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีการฝากขังนายนรินทร์นะครับในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าต่อไปนะครับ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นที่บ้านของน้องชมพู่ตอนนี้นะครับ ผมนฤทธิ์ บุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดมุกดาหารครับ
ขอบคุณครับคุณนฤทธิ์ครับตอนนี้รายงานสดเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะอันนี้เป็นความเห็นของคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
ทีมข่าวไปที่บ้านลุงพลด้วยค่ะ ลุงเขยของน้องชมพู่นะคะก็ไปถามคำถามเดียวกัน เกี่ยวกับเรื่องของนายนรินทร์ที่ถูกจับข้อหาอนาจารเด็กผู้หญิงอายุห้าขวบอีกคนหนึ่ง คือทีมข่าวไปคุยกับลุงพลที่ต้องไปถามประเด็นนี้ก็เพราะว่าตัวนายนรินทร์เองที่ถูกจับก็เคยถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำในคดีน้องชมครับ อืม ครับ พู่ด้วย
ที่ถูกออกหมายจับเนี่ยค่ะที่บ้านลุงพลก็มีลุงพลน้องโอมน้องน้ำมนต์ลูกชายกลับมาจากทำธุระกันลุงพลไปดูอาการเจ้านิกนะคะสุนัขที่ลุงพลเลี้ยงไว้เจ้านิกเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มา ถอนขนไปตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ เหมือนกันนะคะคือลุงพลบอกว่าสุนัขของลุงเนี่ยเจ้านิกอะสองสามวันมาเนี้ยอาการแปลกๆซึมเศร้าน้ำตาไหลไม่ค่อยวิ่งหางตกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าไปโดนยาเบื่อบ้านไหนมาหรือเปล่าส่วนประเด็นเรื่องของนาย

ใจมากขึ้นไหมลุงพลบอกว่า ก็ลุงพลเองก็ยังถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะแต่ก็ไม่ได้อึดอัดเท่าที่ช่วงที่ผ่านมาแล้วเพราะตำรวจก็ไม่ได้มาที่บ้านลุงพลสักสองสามวันแล้วอะค่ะ ครับ

ก็ระหว่างที่ทีมข่าวของเราคุยกับลุงพลอยู่อะค่ะมีคนโทรศัพท์ไปหาลุงพล ใช่นี่ค่ะลุงพลบอกว่าคนที่โทรมาส่วนใหญ่โทรมาให้กำลังใจ แล้วก็บอกว่าถ้ามีอะไรพร้อมให้ความช่วยเหลือนะถ้าตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากอะไรลักษณะแบบนี้ค่ะ คือลุงพลมั่นใจว่าอีกไม่นานน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นในส่วนของคดีน้องชมพู่คเอาละฮะ ครับ ครับือต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ อย่างเป็นทางการออกมานะคะเชื่อว่าตรงนั้นแหละมันก็จะชัด แล้วก็น่าจะ
จับตัวคนร้ายได้มากขึ้นค่ะ
ถ้าผมทำนะผมรับไปนานแล้วผมคงไม่ปล่อยให้คนอื่นเขาลำบากขนาดนี้หรอก
แต่คุณไม่ใช่นะแต่น่าแต่น่าเบื่อน่ะ ก็มีหลายคนโทรมาในลักษณะนี้แหละมาให้กำลังใจครับ
ครับ อืมอืมบอกเขาบอกยังไงบ้างฮะชื่นยื่นข้อเสนออะไรยังไงบ้าง คดีความอะไรเขาจะช่วย ก็
ถ้าอยากให้เขาช่วยเหลือก็ให้โทรไปหาเขา

ก็มีหลายคนครับโทรเข้ามา
ท่านผู้ชมครับทีนี้ถ้าเราแยกส่วนนะ
คดีของนายนารินที่ถูกออกหมายจับวันนี้
คือกระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบนะครับ
ถ้าตรงนี้ตำรวจเขาก็ว่ากันไปดำเนินคดีตรงนี้ไป

ก็ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอของท่านเลยนะครับสี่สิบสี่วันแล้วนะตกลงคนร้ายคือใครนะใครคือคน
ทำร้ายน้องชมพู่เอาตัวไปจากบ้านนะทำอะไรก็ไม่รู้อะจนเด็กเนี่ยเสียชีวิตอยู่บนภูเหล็กไฟ
คำถามณขณะนี้มีแน่นอนว่า
ถ้าอย่างนี้แล้วนายนารินจะใช่ไหม

ไว้กุมภาพันธ์พฤษภาคมมาถ้ายังพฤติกรรมเหมือนเดิม
ทำอะไรเหมือนเดิมจะมาก่อเหตุกับชมพู่จะใช่ไหม
หรือถ้าไม่ใช่แล้วจะเป็นใครอะทีนี้นะครับ
ถ้าเกิดว่ามันไม่เกี่ยวคนละคดีนี้ก็คดีนี้กันไป
แล้วคดีน้องชมพู่จะคือใคร อันนี้ตำรวจก็ยังต้องไล่สืบสวนสอบสวนต่อ
ก่อนหน้านี้นะครับมีหมอดูร่างทรงหมอธรรมมีพระ ออกมา ดูมานิมิตเห็นเยอะแยะไปหมด

ใช่ไหม คนในครอบครัวบ้างที่มองเห็น คนที่เป็นคนมีวิชาอาคมเล่นมนต์ดำอะไรก็มีบ้าง นะครับ ค่ะ
ทีนี้ถ้าถ้าดูเฉพาะตัวนายนารินเนี่ยนะไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนร้ายในคดีน้องชมพู่นะ
แต่เขาบอกว่าเขาเป็นพรานป่า เขาชอบไปเข้าป่าหาของป่าอะไรพวกนี้นะครับ
เราก็ไม่รู้ว่าใครจะมองเห็นไม่เห็นอะไรยังไงนะท่านผู้ชมนะ
แต่ถ้าท่านยังจำได้นะครับเคยมีหมอดูคนหนึ่งเป็นหมอดูหนุ่มเขาบอกว่าเขาเป็น
ร่างทรงพระราหูหมอนัทตาทิพย์นะครับตอนนั้นมาจากกรุงเทพอะนะ
แล้วก็มาที่บ้านน้องชมพู่บอกว่าอยากมาช่วยหาคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่นะครับ
ก็ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟด้วยบอกว่าจะไปช่วยหาเสื้อเสื้อน้องชมพู่เนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
เพราะว่าเขานิมิตเห็นนะครับแต่ก็ไม่เจอเสื้อนะครับแล้วก็บอกว่าคนร้ายเผาเสื้อน้องชมพู่ทำลายหลักฐานไปแล้ว
นี่ฮะหมอนัทนะครับร่างทรงพระราหู หมอดูตาทิพย์นะครับ
วันนั้นหมอนัทเนี่ยที่คุณนฤทธบุญนิ่มก็ขึ้นไปด้วย
เพราะเขาบอกว่าเขาจะไปหาเสื้อไปหาหลักฐานสำคัญ
ตำรวจยังต้องการแล้วหาไม่เจอ
เขาได้วาดภาพไว้ห้าภาพมอบให้กับคุณนฤทธิ์
ก่อนที่เขาจะกลับไปกรุงเทพนะครับหมอนัทบอกว่า
ใบหน้าของคนร้ายตัวจริงเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเนี่ย
มีอยู่สองคนนะครับอ่าแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเขาวาดสามคนนะ
ที่เป็นคนเกี่ยวข้องกับคดีที่เหลืออีกสองภาพเนี่ย
เป็นเส้นทางที่คนร้ายพาน้องชมพู่ไปแล้วก็เป็นภาพบ้านของคนร้าย
นี่ฮะ คนแรกหมอนัทบอกว่าคนนี้เป็นคนที่เขาชอบเดินป่า
เดินป่าบ่อย ถ้าไม่ได้เป็นคนชอบเดินป่าก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับป่า
สนิทกับแม่น้องชมพู่ด้วยรู้จักคนในหมู่บ้านเป็นอย่างดี
ถนัดมือซ้ายรูปร่างใหญ่ผิวคล้ำเข้มสูงประมาณ๑๗๕เซนติเมตร
ที่หมอนัทวาดเอาไว้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับอีกภาพหนึ่งภาพที่สองนะครับ
หมอนัทบอกว่านี่เป็นคนที่รู้เห็นเป็นใจนะอายุประมาณห้าสิบสูง๑หกสิบเซนติเมตร
เป็นคนที่ชอบเก็บตัวอยู่เงียบแล้วชอบเข้าป่าเหมือนกันชอบตอนเย็นที่เข้าป่า
วันเกิดเหตุที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยใส่เสื้อสีพื้นชอบใส่หมวกเดินป่าสีเขียวลายทหาร
แล้วเชือกหมวกเนี่ยจะเป็นสีครีมนี่บอกอย่างนั้นเลยนะครับ
อีกคนนึงที่หมอนัทวาดภาพไว้เป็นคนที่สามบอกว่าเป็นคนที่มีส่วนรู้เห็น
อายุสี่สิบถึงห้าสิบปีบุคลิกจะกวนหน่อยมีลายศักดิ์เสือที่แผ่นหลัง
มีรอยแผลตามตัวด้วยชอบดื่มเหล้าแล้วชอบมีเรื่องกับชาวบ้าน
แล้วเคยบวชพระด้วย ทั้งหมดนะครับหมอนัทบอกว่าเป็นแค่นิมิตเห็น
คนร้ายตัวจริงจะเป็นใครอันนี้เราก็ไม่รู้ยังไงก็ต้องรอผลการตรวจสอบ
ทางนิติวิทยาศาสตร์ผลการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เห็นในนิมิตครับเห็นเห็น

ถึงห้าสิบต้น ใช่ครับเป็นคนคนอ้วนครับโตนักเลงนักเลงหน่อย
อาจจะรู้จักกับน้องชมพู่ครับเป็นคนใกล้ตัว

สักเสือไว้ข้างหลัง ใช่ครับมีรอยสักแล้วก็รอยแผลตลอดตามตัวครับ
นี่ครับคุณนฤทธิ์เนี่ยที่หมอนัทวาดรูปทิ้งเอาไว้ให้
เอาไปให้คุณแม่น้องชมพู่ดูในวันนั้นนะครับ
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าในสามรูปเนี่ยมีรูปนึงนะ
แต่แม่บอกไม่ขอบอกแล้วกันว่ารูปไหน
ที่แม่เองก็เคยสงสัยเขาอยู่แต่ไม่ขอบอกกันแล้วกัน

มีคล้ายแต่ไม่รู้ว่าคนที่เราคิดมันมันจะตรงหรือเปล่า
ฟังครึ่งไว้ครึ่งแต่ก็ทุกอย่างน่าจะขึ้นอยู่กับหลักฐานของตำรวจนะ
นี่นะคะแต่ถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องของการสเก็ตภาพคนร้าย
นิมิตรหรือว่าจากเรื่องของความเชื่อเนี่ยนะ

คือทีมข่าวของเราไปสอบถามปู่ฤษีนาพฤษนะคะ

แล้วก็บอกว่านั่งยานแล้วก็สัมผัสเห็นถึงคนร้าย
แล้วก็มีการสเก็ตภาพคนร้ายออกมาด้วยนะคะ

จังหวัดมุกดาหารติไป
เจริญศุกร์นี่ค่ะดูฤษีนะคะครับปู่ฤษีนาพฤษ
บอกว่าคนร้ายเป็นคนในหมู่บ้านค่ะ
มีสองคนค่ะแล้วก็สเก็ตภาพให้ดูด้วยนะคะ
คนแรกเป็นผู้หญิงหน้าเนี่ยเหลี่ยม
ผมอยากโศกหน่อยหน่อย ไม่ยาวมากผิวสองสีออกคล้ำ ครับ
คิ้วดกหนาตาดุจมูกไม่โด่ง
ปากใหญ่ริมฝีปากงุ้มคล้ายนกแก้ว

ผู้หญิงค่ะคนแรกเป็นผู้หญิงที่ปู่ฤษีบอกนะคะ
นี่เพิ่งเป็นคนแรกนะที่เขาดูเขา
อะไรแล้วบอกว่าเป็นผู้หญิงนะคนร้ายนะ

ลักษณะใบหน้าสามเหลี่ยมผิวดำคล้ำผมสั้นคิ้วบาง
ตาเศร้าจมูกโด่งแต่ไม่ได้โด่งมาก
ปากหนาค่ะนี่นะคะ
บอกว่า นั่งสมาธิใช้ยานสัมผัสนั่งหลับตา
แล้วเห็นว่าคนร้ายลักษณะเป็นแบบนี้
คนร้ายสองคนนี้พาน้องชมพู่ออกไปจากบ้าน
ผู้หญิงเป็นคนจูงน้องชมพู่เดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ

พอไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่อะค่ะ
คนร้ายบีบคอน้องจนน้องหมดสติ
แล้วก็ลงมาจากภูเหล็กไฟ
จนมีคนขึ้นไปพบศพน้อง
สาเหตุที่คนร้ายฆ่าน้องชมพู่
เพราะว่าโกรธแค้นครอบครัวของน้องชมพู่ค่ะ
ดวงของน้องชมพู่ดวงดีนะคะ
จริงแล้วเป็นคนที่มีดวงชะตาดีมาก

เสียชีวิตยากถ้าเติบโตไปได้จะได้ดิบได้ดี

ทีมข่าวก็เลยถามต่อว่าโอ้โห

ปู่ฤษีนาพฤษบอกเลยไหมล่ะ
ว่าคนร้ายเป็นใคร
ปู่ฤษีก็บอกว่า
คนร้ายไม่ใช่คนบ้าบอเสียสติ
แต่บอกไม่ได้จริงว่าเป็นใครเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
เดี๋ยวตำรวจจะมาเชิญไปเป็นพยานในคดี

ภายในสามวันรู้ผลมีข่าวดี
อย่าไปเจาะจงเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นไปยุ่งเกี่ยวกับลูกคดี มันจะไม่งาม
ก็น่าจะเป็นพวกที่รู้จักมากฝ่า ใช่ไหม ครับรู้จัก เออ รู้จักเคยคุ้นเคยกันนะในหมู่บ้านนั้นน่ะ เขารู้ด้วยซ้ำเลย ไม่ต้องให้ปู่บอก

เขาจะสรุปสำนวนปู่ว่าไม่น่าเกินสามวันนี้

ภายในสามวันเนี้ย เนี่ยเห็น

นี่ไงคะคือปู่ฤษีพูดในลักษ
ที่ว่าคนในพื้นที่เขารู้แต่เขาไม่กล้าพูดว่าเป็นใครนี่นะคะ
ทีมข่าวค่ะกำลังจะออกจากบ้านของปู่ฤษีนาพฤษ
ปู่ฤษีพูดขึ้นมาว่าครับเลขทะเบียนรถของทีมข่าวอะ
จะให้โชคให้ลาบ อืมหลวงปู่บอก เหรอ
บอกว่าเนี่ยเหมือนกับลูกศิษย์ขับรถมาหาแล้วเลขทะเบียนรถของลูกศิษย์
ก็ออกรางวัลนะและนี่ก็คือรถทีมข่าวของเราค่ะ
ติไปใช่ไหม คือคุณกิติศักดิ์เนี่ย โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ
ท่านผู้ชมจำได้นะครับเขาก็เคยไปรถข่าว
อันนี้ของเรานี่แหละแล้วตอนนั้นไปเจอพี่นางสิริพรอำไพพงศ
ค่ะอ่าพี่นางก็เคยบอกว่าโอ้โหเลขทะเบียนรถสวยนะครับ
รถที่ตินั่งมาทำข่าวอืมก็ไม่ตรงฮะ แต่นี่ปู่ฤษีบอกไง
ไม่ตรงกับสลากินแบ่งรัฐบาลอันนี้ปู่ฤษีบอกนะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้ามาดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่
ในส่วนของผู้ต้องสงสัยนะท่านผู้ชมยังตามเรื่องของแอ๋มได้ใช่ไหมครับ
ยังจำได้ใช่ไหมฮะแล้วยังตามอยู่ใช่ไหมครับ
ในแอ๋มนะครับชายในพื้นที่บ้านกกอกนะครับ
ชื่อจริงว่านาย พิษนุพร ชัยมโยนะครับ
เขาถูกหมายเรียกจากตำรวจเมื่อวานนี้นะให้ไปที่สพกกตูมนะครับ
อ่าแล้วก็นำตัวไปสอบปากคำหลังจากที่ก่อนหน้านี้
เคยไปให้สัมภาษณ์กับ สื่อที่หนึ่งนะครับ
บอกว่าเขาเนี่ยถูกตำรวจ ทำร้ายร่างกายบังคับให้รับสารภาพในคดีน้องชมพู่
แล้วชุดสืบสวนเนี่ยยึดโทรศัพท์เข้าไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือยึดไปแล้ว
พอเอามาส่งคืนหน้าจอแตกอืมนี่ฮะ
แถมข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือของเขาในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
วันที่น้องชมพู่หายตัวไป มันถูกลบหายไปหมดเลย ค่ะ
แล้วเขาจะเอาที่ไหนมายืนยันว่าวันนั้นเขาไปไหนติดต่อกับใคร
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้องชมพู่ยังไงโอ้โหเท่านั้นแหละ
เมื่อวานนี้หมายเรียกมาถึงบ้าน อืม
เจ้าหน้าที่ก็มาเชิญตัวแอ๋มไปสอบปากคำนะครับ
วันนี้เราไปคุยกับนายแอ๋มนะครับเขาบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ที่ตำรวจมานำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักเมื่อวานนี้
ก็เพื่อไปเคลียร์คดีเกี่ยวกับเรื่องที่ไปให้สัมภาษณ์อ่า
บอกว่าตำรวจเนี่ยยึดโทรศัพท์มือถือเข้าไปแล้วทำหน้าจอแตก
แล้วก็ไปลบข้อมูลของเขา ซึ่งแอ๋มเนี่ยบอกว่า
ตำรวจเรียกไปเคลียร์นะฮะเขาใช้คำนี้นะ
แต่ตัวเขาก็ไม่ติดใจเอาความไม่ได้ต้องการแจ้งความดำเนินคดี
กับตำรวจคนที่ทำของเขาเสียหายนะครับ ส่วนเรื่องที่ถูกทำร้ายร่างกาย
เขาก็ไม่แจ้งความเพราะเขาก็มองว่าเป็นการทำหน้าที่ของตำรวจ
ระหว่างที่สอบถามเขาเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ นายแอ๋มบอกว่าที่ไป
พักเมื่อวานนี้นอกจากเรื่องโทรศัพท์มือถือแล้วตำรวจได้สอบถามเขา
เกี่ยวกับเรื่องคดีน้องชมพู่บอกว่าเป็นการสอบปากคำเพื่อประกอบสำนวนคดีด้วย
โดยถามเรื่องช่วงเวลาที่เขาไปจ้างช่างวากับช่างโด่งมาเลื่อยไม้ที่บ้าน
นะฮะบ้านนายแอ๋มอยู่ไม่ไกลกับบ้านน้องชมพู่นะครับวันนั้นมีช่างวาช่างโด่งมาทำงานไม้อยู่
นะตำรวจก็ถามว่ามีใครเป็นพยานไหม รวมถึงถูกนำตัวขึ้นภูเหล็กไฟอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ซึ่งเขาก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะคำให้การที่ไม่ตรงกันหรือเปล่าอ่า
เนื่องจากเขาให้การเนี่ยต้องไปให้ปากคำหลายครั้ง
มันก็อาจจะสับสนบอกไม่ตรงกันได้ตำรวจก็เลยมาถามอีก
แต่ยืนยันว่าเขาไม่เคยกังวลเรื่องคดีน้องชมพู่เพราะเขาไม่เกี่ยวข้องจริง
ไม่ผมไม่อยากชดใช้ไม่อยากอะไรหรอกครับ
เพราะโทรศัพท์ผมก็มาเก่าแล้วนะครับ

ไม่เกี่ยวครับครับ แต่เมื่อวานก็ไม่ได้ถามเรื่องชมพู่เลย ถามอยู่
ถามอยู่ครับถามเพิ่งก็สอบสอบถามอะไรเออ
ตามนี้ก็ไม่เกี่ยวนะจบจบนะ
ส่วนพ่อของนายแอ๋มนะครับบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าที่ตำรวจมานำตัวลูกชายไปสอบปากคำเมื่อวานนี้
เชื่อว่าก็คงไม่มีอะไรนะครับ
ก็ได้บอกลูกชายไปว่าให้บอกตำรวจไปตามข้อเท็จจริง
เพราะว่าเขาเองก็โตแล้วมีครอบครัวแล้ว
เขาก็ต้องรับผิดชอบดูแลตัวเอง
คดีของน้องชมพู่นะครับพ่อของนายแอ๋มยอมรับว่าทำให้ที่บ้านได้รับผลกระทบ
จะไปทำงานไปไหนมาไหนก็ลำบาก
เพราะว่าต้องรอตำรวจมาสอบปากคำนะครับ
มาเชิญให้ไปโรงพักบ้างยิ่งลูกชายตกเป็นผู้ต้องสงสัยในช่วงแรกเนี่ย
ได้รับผลกระทบหนักกว่าคนอื่น
จะมีการจับคนร้ายผิดตัวหรือว่าจับแพ้
พ่อในแอ๋มบอกว่าคงตอบตอนนี้ไม่ได้

แต่ถ้าลูกชายเขาถูกจับเขาก็ต้องถามว่า
ตำรวจมีหลักฐานอะไรมากล่าวหาลูกชายเขาเพราะขณะ
เกิดเหตุลูกชายเขามีพยานหลายคนว่านอนอยู่ในบ้าน
ก็คิดว่ามันใหญ่แล้วก็มันว่าในเรื่องมันเฮอข้อมูลให้ตำรวจในนั้นนี้ก็แล้วแต่มัน เฮาเราไปกลุ่มทอดชีวิตเขาไม่ได้ มันใหญ่แล้ว เห็นเห็นเด็กๆท่านนี่เออเฮายัง ตรงใจเราไหม
พันเปอร์เซ็นต์ อืมพันใจพันเปอร์เซ็นต์ไม่เกี่ยว หากวันสองวันเดี๋ยวตำรวจมาเชิญนายแอมไปอีกทำไง ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว หากผมมาถามยี่ให้ตำรวจเอาไปเพลอล่ะเขายังมาถามให้เขามานะ ข้อหาเพลอเขาจะขึ้นมาว่านี่แล้ว มาหัวหน้าเอาเพลอมานี่นะหมายจับ อืม
หมายอ๋อไม่ใช่ก็แล้วไป อืมหมายเลขหมายเลขเฉยๆเคกับเรื่องโทรศัพท์เรื่องอันนั้น หมายเรียก อืม
แล้วแต่ตำรวจเห็นมันเป็นมาแล้วเดี๋ยวเราไปขี้ตามหลัง
เห็นเห็นว่ามันจับแพะว่าอันเจ้าหน้าที่ตำรวจมันเรื่องจริงบ่คือว่าคือเห็น
อยู่หมอนี่คืออยู่อยู่มันคือเป็นออกมาเนี่ยนี้อันยังมีการถาม ต้องเกิดมาเสียก่อนต้องเกิดเหลืองมาเสียก่อนให้เขามาจับปุ๊บเขาก็จังได้
เวลาถามทีนี้ มาถามผมก่อนผมมีจักมันเหตุยังไม่เกิด จักแพะจักจริงไม่จริงตอบไม่ได้ อืมทีนี้ค่ะแนวทางใน
การสืบสวนคลี่คลายคดีน้องชมพู่เนี่ยนะคะหลักเนี่ยก็แยกเอาไว้ว่าคนร้ายอาจจะเป็นคนในพื้นที่บ้านกกอก
หรือคนร้ายอาจจะเป็นคนนอกพื้นที่ชุดข้อมูลเกี่ยวกับคนร้ายนอกพื้นที่เนี่ยค่ะ
ก็น่าสนใจคือมีประเด็นที่ว่าคนที่อยู่นอกพื้นที่อาจจะเข้ามาในพื้นที่บ้านกกอกก็คือข้ามมาจากฝั่งอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
ด้วยการใช้รถจักรยานยนต์ขี่ขึ้นเขาไปไปจอดพักที่ห้วยวังฮีแล้วเดินเท้าไปบ้านกกอกบ้านของน้องชมพู่
ตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้แบบนี้วันนี้ค่ะตำรวจชุดคลี่คลายคดีก็เลยเดินย้อนรอยค่ะ
จากบ้านกกอกขึ้นไปห้วยวังฮีไปจนถึงทางแยกไปอำเภอนาแก่คือเดินย้อนไป
ขึ้นไปด้วยทั้งสามคนก็เดินไปปกติไม่ได้เคร่งเครียดอะไร
บอกกับทีมข่าวว่าช่วงที่มีคดีน้องชมพู่เนี่ย
ขึ้นภูเหล็กไฟหลายรอบมากครับชินแล้วอืม
ข้อมูลชุดนี้ตำรวจคาดว่าเป็นคนนอกพื้นที่อะค่ะ
หลบหนีคดีลักรถ แล้วเข้ามาก่อเหตุที่บ้านกกอก
อันนี้เป็นชุดข้อมูลที่ตั้งข้อสังเกตและสันนิษฐาน เมื่อวันที่สิบ
พฤษภาคมที่ผ่านมามันมีคนร้ายอะค่ะ
ก่อเหตุชิงรถสายตรวจสพเขาวงแหกด่านตรวจในพื้นที่จังหวัดกาลสิน
ต่อเนื่องมาจนถึงจังหวัดนครพนมครับกล้องวงจรปิดจับภาพได้
ที่ด่านสพเขาวงนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
อ่า จากนั้นคนร้ายเนี่ยเอารถสายตรวจไปจอดทิ้งไว้
ที่สรรเขื่อนอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม แล้วหนีขึ้นเขาไป ครับ อ่า
รถกระบะของคนร้ายจอดทิ้งไว้ก่อนจะชิงรถตำรวจ
ตรวจค้นมียาเสพติด กว่า สี่พัน เมตรแล้วคดีเนี้ยข่าวเนี้ย
เราเคยเล่าไปแล้วนะคะครับสิบพฤษภาคมนี่ค่ะนี่
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าจะเชื่อมโยงกับคดีนี้หรือเปล่า
เพราะเวลามันใกล้เคียงกันใช่ ใช่คดีนี้ที่บอกไงคะ
ว่าโอ้โหคนร้ายขโมยรถของเจ้าหน้าที่อะ
รถสายตรวจอะ แล้วฝ่าด่านไปเลยอะ ใช่ใช่วันนั้นจำได้
ทีแรกตำรวจก็อ้าวรถตำรวจนี่นะ นึกว่ารถตำรวจแต่จริงแล้วไม่ใช่
รถคนร้ายเนี่ยจอดทิ้งไว้ขึ้นรถตำรวจแล้วก็ขี่หนีไป
ขับหนีไปแบบเนี้ยค่ะอ่าอำเภอนาแก่เนี่ยนะคะ
อยู่ทางทิศใต้ติดต่อกับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับ
ว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หนีขึ้นเขามาค่ะ
แล้วก็มาจอดพักที่ห้วยวังฮีระยะทางจากรอยต่ออำเภอนาแก่
เข้ามายังพื้นที่อำเภอดงหลวงถ้าหากว่าลัดเลาะเข้าป่าไปยังห้วยวังฮีเนี่ยนะคะ
ก็ประมาณยี่สิบกิโลเมตรครับจากห้วยวังฮีมาที่บ้านกกอก
ก็ประมาณ สองจุดหก กิโลเมตร ตามแผนผังนี้เลยค่ะ
ชุดสืบสวนนครพนมและชุดสืบสวนกรสิน
สืบจนรู้ตัวคนร้ายที่ขับรถกระบะซุกซ่อนยาบ้า
แล้วชิงรถตำรวจหลบหนีมานะคะครับ
คือนายชัชยะนันจันพักดีอายุสี่สิบปี ครับ
อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวค่ะ อืม
นี่ค่ะอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวอยู่ครับ
แต่ว่าการสำรวจเส้นทางวันนี้ก็เป็นเพียงการพิสูจน์ทราบเส้นทางเท่านั้นนะคะ ครับ
ก็ยังไม่ได้เจอหลักฐานใหม่ก็ยังไม่สามารถฟันทงได้ว่าเชื่อมโยงกับคดีนี้หรือเปล่า
ครับก็ตำรวจใช้เวลาในการเดินเท้าไปกลับเนี่ยค่ะ
หกชั่วโมงกว่าเลยนะคะ อื้อหือ คือคนร้ายที่ก่อเหตุในวันนี้สิบพฤษภาคมเนี่ย
ยังจับไม่ได้ ก็เลยไม่รู้ว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมถ้าหนีไปเรื่อย ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมาถึงพื้นที่บ้านกอกมันก็เป็นเขตรอยต่อที่มันเดินมาถึงกันได้
ก็เลยเป็นไปได้ เป็นหนึ่งในข้อสันนิษฐานนะ
จริงไม่จริงตำรวจเขาก็ต้องสอบสวนสืบสวนหมดอะใช่ไหม ใช่
เอาให้สิ้นสิ้นข้อสงสัยในทุกประเด็น ถ้าประเด็นนี้สืบแล้วสอบสวนแล้ว
มันไม่ใช่ก็ได้ตัดทิ้งไปค่ะนะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านดูภาพที่เจ้าหน้าที่ขึ้น
ภูเหล็กไฟวันนี้เนี่ยอย่างที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นไป
มีคนที่ขึ้นไปด้วยพาไปสอบถามอะไรด้วยหนึ่งในนั้นมีคุณยายคนหนึ่งขึ้นไปด้วย
นะฮะคุณยายจำลองยายจำลองแดนกาสัยยายจำลองคือเจ้าของไร่มันสำปะหลังนะครับ
ไร่มันสำปะหลังที่จุดบ้านน้องชมพู่เนี่ยเขาจะเดินผ่านได้ แล้วคุณยายบอกว่าวันที่ตามหา
น้องชมพู่เจอรอยเท้าของเด็กมาสิ้นสุดอยู่แถวไร่มันสำปะหลังของยายแล้วก็หายไปเลย
รอยเท้านั้น วันนี้คุณยายไปด้วยนะครับ ถามว่าคุณยายไปทำไมนะครับต้องถามนฤทธิ์บุญนิ่ม
ขอติดขบวนของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนที่เขาขึ้นภูเหล็กไฟด้วยยายบอกว่าอ๋อ
ขอติดขบวนเจ้าหน้าที่มาด้วยเพราะว่าอยากจะมาหาเห็ดอืมอ่า
แต่มีคดีน้องชมพู่เขาไม่ให้ขึ้นถูกต้องไม่ให้ชาวบ้านขึ้นภูเหล็กไฟ
ปกติเนี่ยฮะชาวบ้านเขาจะมาหาของป่ามาหาเห็ดหาอะไรพวกนี้กันนะครับ
คุณยายบอกว่าวันนี้รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะขึ้นมาก็เลยขอมาหาเห็ดด้วย
ขอติดขบวนมาด้วยขึ้นเขามาด้วยโอ้โหแล้ว คนนี้ก็มาอีกแล้ว
อันนี้เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญแต่เราก็ยินดีเห็นไหม
เจ้าปลาส้มสุนัขที่บ้านน้องชมพู่สุนัขตัวโปรด
ตัวสนิทของน้องชมพู่ เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่รู้ว่าตามคุณยายจำลองมา
หรือว่าตามนาริสมานาริสไปบ้านน้องชมพู่ซะบ่อย
เจ้าปลาส้มนี่มันตามเลยค่ะเดินนำด้วยอ่านี่ฮะ
เดินนำด้วยว่าต้องมาตรงนี้ตรงนี้นะครับ
นาริสก็ช่วยคุณยายจำลองถือข้าวถือของไปด้วยนะครับ
คุณยายจำลองบอกว่าตั้งแต่เกิดคดีน้องชมพู่เนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้ชาวบ้านขึ้นมาหาของป่าบนภูเหล็กไฟ
แต่เวลาที่มีเจ้าหน้าที่จะขึ้นมาพื้นที่มาตรวจสอบมาอะไรก็ตาม
ถ้าชาวบ้านคนไหนเขาทราบข่าวเขาก็จะมาขอติดขบวนขึ้นมาด้วย
อ่าเพื่อมาเก็บเห็ดนะฮะวันนี้ระหว่างที่เดินขึ้นเขาเนี่ยนะครับ
คุณยายจำลองก็เล่าเรื่องสมัยก่อนให้กับนฤทธิ์ฟังนะครับอ่า
คุณยายบอกกับนฤทธิผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าตัวยายเนี่ยนะ
ใช้เส้นทางขึ้นลงเขาที่ภูเหล็กไฟเนี่ยมาสี่สิบกว่าปีแล้วนะนาริส
ตั้งแต่สมัยยายเป็นวัยรุ่นนี่ถ้าย้อนไปตอนเป็นวัยรุ่นนาริสเจอยายเนี่ย
นาริสอาจจะอึ้งกว่านี้ นี่นะฮะนาริสก็คุยกับคุณยายนะครับ
แล้วคุณยายจำลองบอกนะครับบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง
ช่วงนั้นเป็นช่วงวันพระ ยายเนี่ยมาหาเห็ดบนภูเหล็กไฟ
มาช่วงเย็นใกล้พบค่ำตอนที่กำลังเดินอยู่ในป่า
นี่ฮะคุณยายจำลองบอกเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มสีดำ
แล้วได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนเนี่ยขยมอยู่บนต้นไม้
อ่าขยมแบบคลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ยายก็พยายามดูว่าเอ๊ะมีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ไม่มีนะยายบอกไม่มีมองไปไม่มีเจอแต่เงาสีดำ
อ่าก็พอยายมองไปเห็นเนี่ยเงาสีดำดำเนี่ยมันวิ่งหนีไป
ยายก็รีบวิ่งไปนะไปตามหาเสียงนั้นมันเสียงอะไรนะ
เงาอะไรแต่ก็ไม่เจอใคร ยายบอกยายมั่นใจแน่ว่าวันนั้นเนี่ย
ยายเจอผีหลอกแน่ อืม
มันก็มาเขย่าพุ่มไม้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไป แล้วก็ไปอีกแล้วก็ข้างหน้ามันก็

ก็ยายก็ไปหาก็ไม่เห็นยายก็ว่าผีหลอกแล้ววันนี้วันศิลป์ด้วย
อืมแล้วมันรู้ได้ไงว่าผีหลอกตอนนั้น อืม ก็คิดเอาอะ
ไม่มีผีแล้วใครก็ยายก็เดินไปหา
นี่เห็นไหมเจอผีหลอกเข้าไปค่ะนาริสบอกโอ้โหยาย
แค่เรื่องผีหลอกนี่ก็กลัวจนขนหัวลุก ยายบอกอย่าเพิ่งกลัวลูก
ยายมีเรื่องถูกผีเข้าด้วย เจอผีหลอกแล้วเจอผีเข้าอีก โอ้โห
คุณยายจำลองบอกว่าเคยถูกผีเข้านะครับวันนั้นวันเกิดเหตุเนี่ย
ยายบอกว่ายายไปช้อนกุ้ง แล้วอยู่เดินสะดุดล้มนะฮะ
จากนั้นก็เกิดอาการแบบผิดแปลกขึ้นไปทันทีเหมือนกับผีเข้า
ยายบอกยายฟ้อนรำโดยไม่รู้สึกตัวนะครับอ่านี่ฮะแบบนี้เลยนะครับ
เวลามีงานฟ้อนรำที่หมู่บ้านไหนเนี่ยยายจำลองก็ไปร่วมด้วย
ยายบอกว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะที่ไปช้อนกุ้งแล้วสะดุดล้ม
แล้วเหมือนถูกผีเข้าฟ้อนรำโดยไม่รู้ตัวเนี่ยเวลาไปงานบ้านไหนแล้วมีงานแล้วมีฟ้อนรำนะ
ยายบอกยายจะลุกขึ้นร่ายรำโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยไม่รู้สึกตัว
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ ยายจึงเชื่อว่าณปัจจุบันนี้
ยังมีผีฟ้าอยู่ในร่างยาย
ลักษณะการลำ ลำอย่างนี้เลย นี่แบบนี้ อืมลำแบบนี้
ยายรู้สึกตัวไหม ไม่รู้สึกตัวเลยเหรอครับ ไม่รู้สึกตัว
เป๋าวิ่งไปเลยแม่ หลับตาสิ ไปเอง อืมแต่มันไปเอง กาย
นี่เห็นไหมคุณยายก็รำให้นาริสดู นาริสนี่ก็มือก็ไปแล้ว
มือจะลำแล้วนาริส แต่สู้คุณยายไม่ได้นาริสอะ อ่านี่ฮะ
ก็เป็นประสบการณ์ของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่มานานนะครับ
วันนี้คุณยายก็ขึ้นไปหาเห็ดติดขบวนเจ้าหน้าที่ไปด้วย แต่ทีนี้ค่ะ
เดี๋ยวย้อนกลับไปดูกรณีนายนารินหน่อยครับที่ถูกจับนะคะ
หมายจับข้อหาอาณาจารย์เด็กผู้หญิงวัยห้าขวบอีกคดีหนึ่งนะคะ
คือทีมข่าวของเราเนี่ยไปที่บ้านของนายนารินเลย
ต้องถูกสอบปากคำอะไรเพิ่มเติมดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
คุณกิติศักดิ์นะคะรายงานสดมาจากบ้านของนายนารินนะคะ
ติดตามการรายงานสดจากคุณกิติศักดิ์ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณหน้าบ้านของนายนารินนะครับ
ผู้ต้องสงสัยที่กระทำอนาจารเด็กหญิงอายุห้าขวบนะครับ
ซึ่งวันนี้ตัวนายนารินเนี่ยก็อยู่ที่สภ.กกตูมกับตำรวจนะครับ
แต่บรรยากาศที่บ้านเนี่ยตอนนี้ภรรยาและลูกเนี่ยก็ได้กลับมาแล้วหลังจากไปเยี่ยมนายนรินทร์กัน
เดี๋ยววันนี้เราจะไปฟังว่าเขาพูดคุยอะไรกันนะครับ
ตอนนี้สภาพจิตใจของพี่นารินเป็นยังไงบ้างครับผม
แล้วเราได้ให้กำลังใจอะไรกับเขาหรือได้พูดคุยอะไรกับเขาไหมครับผม

ก่อนที่จะออกมาจากสพนี้เราพูดอะไรกันครับ
โอเคครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านของนายนรินทร์นะครับ
ซึ่งเราพยายามสอบถามกับทางภรรยาของเจ้าตัวแล้วแต่ทาง
ภรรยาของเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าต้องการที่จะพักผ่อนแต่
เบื้องต้นที่คุยมาก่อนหน้านี้นะครับก็บอกว่าก็ได้มี
การให้กำลังใจกันแล้วแล้วก็เชื่อว่าสามีตัวเองไม่ได้
ธรรมนะครับผม และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่บ้านของนาย
นารินครับผม อืมค่ะขอบคุณคุณกิติศักดิ์นะคะคือตัวนาย
นารินเองยังอยู่ที่โรงพักกกตูมนะคะนายนารินก็ปฏิเสธ
ทั้งข้อหาอาณาจารย์เด็กผู้หญิงวัยห้าขวบแล้วก็
ปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ อืม ครับ คดี
น้องชมพู่เนี่ยถ้ากลุ่มบุคคลต้องสงสัยจะมีกลุ่มหนึ่ง
ที่เป็นผู้ที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
ค่ะนะฮะตอนที่ตำรวจได้พยายามแยกกลุ่มแล้วก็นำตัว
มาสอบปากคำเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเขามีประวัติเกี่ยว
ข้องข้องเกี่ยวยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะแล้ววัน
ที่น้องชมพู่หายตัวไปก็ไม่ได้ไปช่วยตามหาค่ะอ่า
ทีนี้ก็เลยอ้าวเป็นหนึ่งในกลุ่มต้องสงสัยเลยนะครับ
ก็ถูกเรียกไปสอบปากคำอยู่ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้ไปคุยกับผู้ชายคนนี้นะครับแล้วก็คุณแม่ด้วย
นะ ตอนที่ถูกสอบปากคำถูกนำตัวไปเนี่ยช่วงนั้นก็
มีภาพอยู่นะครับแม่ของผู้ชายคนนี้นะครับอ่า
สมมุติว่าชื่อนายสมคิดก็แล้วกัน นะ ผู้ชาย ค่ะ
คนนี้เนี่ยหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเนี่ยแม่เขาบอกว่า
ตอนนี้สบายใจขึ้นนะครับยอมรับว่าโล่งใจขึ้น นะ
เพราะว่าหลังเนี่ยตำรวจไม่มาสอบปากคำลูกชายแล้ว
เกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่ แต่
ก็ยังกังวลอยู่นั่นแหละแม่บอกกังวลว่า สุดท้ายแล้วเดี๋ยว
ลูกชายจะตกเป็นแพ้เป็นลาเหมือนกับที่ชาวบ้านเขาลือกัน
หรือเปล่า แม่ของนายสมคิตบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนพูด
น้อยนะฮะถามคำตอบคำเพราะว่ามันก็เป็นอาการจากเรื่อง
ของการเสพยาเสพติดมันก็ส่งผลกระทบกับเรื่องของประสาท
แล้วก็สมองนะแต่แม่ขอย้ำว่าวันเกิดเหตุ ที่ลูกชาย ไม่ได้
ไปช่วยตามหาน้องชมพู่เนี่ยเพราะว่ามีผดผื่นมีตุ่มขึ้น
ตามตัวเต็มไปหมดเลย ก็เลยต้องนอนอยู่ที่บ้านวันนั้น
พฤษภาคมเนี่ยนะครับ แต่แม้ลูกชายจะไม่ได้ไปแต่คนในครอบ
ครัวไปนะ พ่อก็ไปพี่สาวก็ไป ไปช่วยกันตามหาทุกวันนะไป
ตั้งแต่เช้าจนมืดค่ำไปทุกวันจนกระทั่งสิบสี่พฤษภาคมไป
พบศพนะแต่กลายเป็นว่าผลที่ได้รับก็คือลูกชายของบ้าน
นี้ต้องกลายมาเป็นผู้ต้องสงสัย
ถ้าวันนั้นสมคิดลุกขึ้นแล้วไปหากับไปหาชมพู่กับยายเนี่ย
ก็อาจจะไม่ผิดปกติใช่ไหมหมายถึงว่าวันที่ตามหาย
ตามหาชมพู่น่ะที่สมคิดเขาไม่ได้ไปเขาบอกว่าเป็นอะไร
เออบ่ได้ไปจริง หืม เพิ่นเป็นหยังมันก็บ่ไป เพิ่นเป็น
หยังมันคือบ่ไปหา อ้าวก็เป็นโพดเป็นพูนเป็นเต็มกระโต
นี่ล่ะ เออ มันขึ้นเต็มกระโตแล้ว บ่ขึ้นจังซี่เลยวะ
อันยายก็มาปูดเบิ้งมาปูดเบิ้งแล้วยายก็ยายก็บอก
อยู่ไหนวะบ่รู้ภาษาบ่ยายวะนั่นนี่นะ ยายก็บอก
อยู่ว่าสมคิดไม่ไปหรือหาอันคนเฮียน้ำเขาโอ๊ยแม่
เอ้ยบ่ได้ไปล่ะอันค่อยเป็นพูดเป็นพดเป็นพูดทั่ว
กระตนกระตัว มันก็ว่าชะนี้แล้วก็ยายก็
มาปืดเบิ้งอันยายเห็นมันดังไฟอยู่นั่นแหละยาย
ก็มาปืดเบิ่งมาปืดเบิ่งแล้ว ตามกระตุน ตามตู้บ่
ใจ เสียใจมากอันเขาหาเรื่องใช้ลูกยายเสียใจ

ยายไปช่วยหาลูกเราไม่ได้ไปช่วยหาแล้วเขา
เขาและหากาวหาใส่ลูกยายเป็นผู้ร้าย

ก็ยายเสียใจทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเอ้ยทั้งน้องนั่นล่ะ

ถามว่าแม่โอ้ยน้องหมดบ้านนี้

มันก็ปากน้ำเฮาซะเฮาบ่ถามมันก็บ่ปาก
ก็นายสมคิตเนี่ยนะครับ
เมื่อวานนี้ได้ไปที่ห้วยวังฮีนะครับ

เขาก็ยอมรับว่ารู้สึกสบายใจขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ย
ตำรวจไม่เรียกไปสอบปากคำแล้วนะครับแต่เขาก็บอกว่าถ้าวันนั้นนะ
ช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปเขาลุกขึ้นไปช่วยหาน้องชมพู่นะ
ก็คงถูกตั้งข้อสงสัยอยู่ดีนั่นแหละเพราะว่าเขามีประวัติเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
ส่วนห้วยวังฮีที่ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงเด็กนะ
แล้วคาดว่าจะเป็นจุดที่คนร้ายเอาเด็กมาทิ้งเอาไว้ก่อนที่น้องชมพู่จะเสียชีวิต
นายสมคิตบอกว่าเขาไม่เคยขึ้นเขาภูเหล็กไฟนะครับห้วยวังฮีก็ไม่ได้ขึ้นมาเลยสองสามปีแล้วนะครับ นานยังเราเรา
ขึ้นมากินข้าวแล้วก็ลงไป
เขาก็พามาดูแต่ละจุดใช่ไหม ครับ พามาหาเลาะดูแต่ละจุด
ที่วันนั้นมา เขาก็ไม่ได้ถามอะไรครับ
แค่พามาเฉย อืมซึ่งตอนนั้นก็บอกว่า
ไอ้ตรงห้วยวังฮีที่เรามาเนี่ยโอเคแหละเคยมาแต่นานแล้ว ครับ

ทีนี้นะคะในคดีของน้องชมพู่ก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้มองเห็นภาพในแง่มุมของกฎหมายกันหน่อยนะคะ
ครับ ว่าผ่านมาสี่สิบสี่วันแล้วทำไมถึงยังจับคนร้ายไม่ได้
อะไรคือหลักฐานสำคัญที่จะมีน้ำหนักที่จะไปเชื่อมโยงกับตัวคนร้ายแล้วก็ควบคุมตัวมาดำเนินคดี
ทีมข่าวไปคุยกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีค่ะ
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าคดีน้องชมพู่เนี่ยประเด็นสำคัญคือต้องรู้สาเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่ก่อน
ต้องรอผลการชนะสูตรพลิกศพอย่างเป็นทางการ ต้องรอผลสรุปทางนิติวิทยาศาสตร์ให้ชัดเจน
ครับเพราะนี่คือเรื่องสำคัญมากนะคะต้องรอสิ่งต่างต่างเหล่านี้ถึงจะสามารถเชื่อมโยง
ไปยังตัวคนร้ายหรือผู้ก่อเหตุได้ อาจารย์เชื่อว่าอีกไม่นานค่ะ
คดีน่าจะคลี่คลายและจับคนร้ายได้ตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานให้แน่น
อาจารย์ย้ำว่าคือต้องแน่นค่ะหลักฐาน แต่ก็ขอให้คนดูและสื่อมวลชนอย่างเราเองเนี่ยนะคะ
อย่าไปเร่งการทำงานของตำรวจเพราะถ้าหากรอบคอบ หาหลักฐานอย่างแน่นหนาเท่าไหร่
ก็จะได้ไม่ต้องมีแพ้ไงคะความรอบครอบและหลักฐานที่มันแน่นหนาอันนี้สำคัญ
เชื่อว่าตำรวจน่าจะได้เบาะแสพอสมควรแล้วค่ะ
เราไม่มีข้อมูลตรงที่ว่าน้องชมพู่เนี่ยสาเหตุการตายผลการชนะสูตรพลิกศพที่
พนักงานสอบสวนเขาได้มาเนี่ยว่าหนึ่งสาเหตุการตายเกิดจากอะไรนะครับ
มีการล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ แล้ววัตถุพยานของกลางทั้งหลายเนี่ย เอ่อ
ชี้เป้ายังไงอันนี้คือตัวสำคัญ ส่วนพยานบุคคลทั้งหลายที่พยายามประกอบกันการค้นหา
ทุกซอกทุกมุมเราจะเห็นว่าคดีนี้นี่มีการค้นหาพยานหลักฐานที่มาก
มีการเดินเรียงหน้ากระดานนะครับ ไปดูทุกที่ตรวจสอบทุกที่
มันก็ยิ่งทำให้คดียากขึ้นเรื่องนี้ผมว่าสุดท้ายเนี่ย
มันจะอยู่ที่เหตุและผลความเป็นไปได้ ตรรกะของแต่ละคน
วันนี้มันจะมีผมคิดว่าอย่างตำรวจเขาบอก
อย่างนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่บอกน้องเดินขึ้นไปเสียชีวิตเอง มันเป็นเพียงข่าวลวง
นะครับคือคือก็ต้องเข้าใจพนักงานสอบสวน
อันนี้ก็จะมีข่าว ให้ข่าวได้ตามสมควรนะครับ
เราจะสังเกตเห็นได้จากคดีทำ
คดีที่ลพบุรีพอก๊อฟนะก็จะมีช่องทาง
แต่ผมเชื่อว่าณเวลานี้เนี่ยตำรวจก็คงได้เบาะแสแล้วแหละ
เพียงแต่ยังไม่บอก อาจจะทางกำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วหาข้อเท็จจริง
เพื่อประติดประต่อข้อเท็จจริงให้ได้นะครับ
ชัดเจนกว่านี้ แต่คงแต่ในความเห็นผมนะ
ถ้าที่ดูคดีมา ไม่น่าจะยาวถึงขนาดนี้
เพียงแต่ว่าเราก็เข้าใจได้ว่าพยานหลักฐานเนี่ย
เรื่องนี้ถ้าพูดกันตรงแล้วเนี่ยพยานหลักฐานอาจถูก ทำลายไปบ้าง
ทำลายนะไม่ใช่ผีป่าซาตานอะไรนะไม่ใช่นะ
แต่คิดว่าไอ้การที่เขาไปค้นหลายรอบหรือเดินย่ำหลายรอบเนี่ย
อาจจะทำให้พยานหลักฐานบางอย่างเสียหายได้
ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าน้องเขาเสียชีวิตเพราะอะไร
ตัวนี้รายงานชนสูตรพลิกศพเนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้
แล้วเมื่อพิจารณารวมกับพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นเนี่ย
ผมว่ามันจะชัดขึ้น ขณะนี้นะถ้าสังเกตดูให้ดีนะ
พนักงานสอบสวนก็ดีสื่อสารมวลชนก็ดี
พยายามดูเส้นทางที่น้องเขาไปเนี่ย
ไปทางไหนไปยังไง

มันจะถอยกลับมาถึงจุดที่ เริ่มต้นได้
แต่วันนี้แม้กระทั่งจุดเริ่มต้นยังหาไม่เจอ
เพราะต่างจังหวัดเราก็ไม่มีกล้องวงจรปิด
อาจจะเพราะว่าเราคุ้นเคยกับกล้องวงจรปิดมากเกินไป
นะครับตรงนี้ก็ต้องต้องดูนิดนึง
แต่ตำรวจสอบหลายครั้งนี่ผมว่าเขา เขาคงอยากจะให้มันรอบคอบมากกว่า
น่าจะเป็นคนที่ต้อง รู้จักและคุ้นเคยกับเด็กพอสมควรนะ
เพราะดูจากเราดูภาพข่าว การขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ถ้าเด็กไม่รู้จัก คงไม่ไปด้วย

มันมันก็น่าจะมีอะไรมากกว่านั้น
แต่ไอ้ชุดที่ไปถอดโน่นถอดนี่ออกรองเท้านี่
อย่างที่ผมบอกนะครับว่าวันนี้คนที่ตอบได้ดีกว่าที่สุดก็คือ

ซึ่งเขาสามารถคำนวณได้จากอุณหภูมิในร่างกาย หรือสภาพร่างกาย นะครับ เด็ก
ขนาดนี้ อายุขนาดนี้เกิดอาการผิดปกติทางร่างกายหรือเขาอาจจะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ สี่สิบสี่ วันนะครับหลายครั้งที่ทีมข่าวของเราที่อยู่ที่บ้านกกอกเนี่ย
ได้ไปพูดคุยนะไปสอบถามความคิดเห็นความรู้สึกของชาวบ้านในพื้นที่อืม
สะท้อนมาหลายอย่างนะค่ะมันก็มีทั้งความเครียดความหวาดระแวง
ความไม่ไว้วางใจอะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือว่าความกลัวว่าคนร้ายถ้ายังอยู่จะมาก่อเหตุอะไรไหม
แล้วก็บอกว่าตอนนี้คือแทบไม่ได้ทำมาหากินกันเลยนะคะ เพราะว่า เออ ลำบากเดือดร้อนไป หมด
ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่จะมาค้นอะไรที่บ้านไหมเรียกตัวไปสอบปากคำไหมครับ
บางคนก็ กลัวว่ามาแล้วไม่เจอเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามีพิรุษ
ส่วนภาพที่ท่านเห็นเนี่ยคือภาพเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านกกอกทั้งหมดเลยนะครับมารับของได้ที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
เนื่องจากผู้ใหญ่บ้านได้รับสิ่งของบริจาคมาจากร้านเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง
ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ประสงค์ออกนาม
แต่เขาอยากช่วยเหลือเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่ที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะฮะ
เขาเอาข้าวของเครื่องใช้กับข้าวกับปลาอาหารการกินต่างเอามาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านทุกคนที่บ้านกอก
เพราะรู้ว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบทำมาหากินไม่ได้ออกไปทำงานไม่ได้นะครับ
ก็มีอาหารมีไข่ไก่นะฮะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็ให้มาจดชื่อก็ลงช่งลงชื่อติ๊กชื่อเอาไว้
ใครมารับใครยังไม่ได้รับเนี่ยนะฮะก็ถือว่าช่วยเหลือกันในช่วงเวลานี้ค่ะ
มีใครใครให้มาแจกครับ แกไม่ให้ออกนามแต่เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่ดงหลวงครับ อ๋อ
ให้ทางผู้ใหญ่มาแจกชาวบ้าน เนื่องเนื่องเนื่องเรื่องอะไรครับ
ก็ติดตามข่าวแล้ว ชาวบ้าน อ๋อเห็นเห็นว่าเห็นว่าชาวบ้านลำบากใช่ไหมครับ
เห็นว่าชาวบ้านลำบากก็เลยเอามาให้ชาวบ้านค่ะ
น้อยๆน้ำใจของคนดงหลวงด้วยกัน แต่ก็ว่ายิ่งใหญ่สำหรับบ้านเราค่ะ
ครับ ก็เลยจัดชุดมาให้ ร้อยก็ประมาณร้อยชุดก็ครบ ทั้งหมดกี่ชุดครับ ก็
ครบทุกครัวเรือนเลย ค่ะ ครับ น้ำใจนี่ส่งมาให้นะฮะ
จริงนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะย้อนกลับไปหน่อย
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรานะคะ
ที่บ้านลุงพลแล้วตอนนี้ครับนี่นะคะไปคุยกับลุงพลเพิ่มเติม
กรณีที่มีการจับกลุ่มตัวนายนารินนะคะเป็นผู้ต้องหาคดีอนาจารย์เด็กวัยห้าขวบ
แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่ด้วย
ลุงพลจะว่ายังไงบ้างนะคะติดตามจากคุณกิติศักดิ์ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ทีมข่าวของเราก็ยืนอยู่บริเวณ
หน้าบ้านของป้าถอนนะครับซึ่ง ลุงพลเนี่ยปกติจะมาติดตามข่าวสาร
คดีของน้องชมพู่ที่บริเวณบ้านหลังนี้ทุกวัน
นะครับเดี๋ยวเราจะ ลุงพลครับสวัสดีครับ ลุงพลลุงลุงพลครับ
ขอสอบถามหน่อยณตอนนี้เลยเนี่ยเราก็ติดตามข่าวสาร
เปลี่ยนแปลงในหมู่บ้านเยอะแยะเลยอย่าง
การ นายนารินที่เป็นผู้ต้องสงสัยอนาจารย์เด็กหญิงอายุห้าขวบตอนนี้ความคิดของเราเป็นยังไงบ้างครับผม ก็ ไม่

ว่าเขา ติดตามเรื่องนี้มายังไง

เราก็เคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยมาก่อน ครับ
การที่มีข่าวนี้ออกมาความความคิดของเรามัน ก็

ส่วนตัวนี้เราเคยเห็นนายนารินเป็นคนยังไงบ้าง ก็

ชอบ หาของป่าแค่นั้นเอง

ใส่เขาเหมือนกันใช่ไหม อ๋อนั้นมันเป็นทาง
เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบ

ก็ยังงงอยู่ครับ ก็ยังงงอยู่นะเพราะว่าเพิ่งรู้ข่าวมาตอนเย็นเนี่ยครับ อืม
แล้วเราได้ไปแบบพูดคุยกับทางภรรยาเขาหรือลูกเขาบ้างสอบถามอะไรแบบนี้บ้าง
ไม่ครับไม่เราก็ต่างคนต่างอยู่บ้านใครบ้านมัน
แล้ววันนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเนี้ยตำรวจลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บชาวบ้านมีการพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างไหมครับผม
อันนี้ยังยังไม่รู้ครับเพราะว่า เพิ่งจะมาบ้านป้าถอนนี่แหละ ครับ
เพราะว่าก็งงอยู่นะผมยังงงอยู่ว่าเจ้าหน้าที่เขาตามไปยังไง
ถึงรู้ว่ามาผัวพันกับคดีอาณาจารย์เด็กอันนี้ผมไม่ทราบ

ตามนิสัยนารินก็ไม่น่าจะเป็นนะไม่น่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้
อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับไม่น่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้

และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่ลุงพลเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
กิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
มีลูกศิษย์นำวัตถุมงคลไปบูชาแล้วเกิดปฏิหารร่ำรวยเงินทอง
ก็เลยนิมนต์มาอีกรอบหนึ่งค่ะครับคือหลวงเตี๋ยบอกว่าเหมือนกับ
สร้างขวัญกำลังใจให้กับคนในพื้นที่ที่นับถือพระเดือนชัยด้วย
ส่วนที่บอกว่าพระเดือนชัยถูกให้ออกจากจังหวัดมุกดาหาร
เตี๋ยบอกก็รู้ข่าวไม่ติดใจอะไรเพราะพระเดือนชัยไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนี่
ครับ เคารพการตัดสินใจของพระผู้ใหญ่ในจังหวัดมุกดาหารนะ
ให้พระเดือนชัยออกจากพื้นที่แต่ความคิดส่วนตัวของหลวงเตี๋ย
หลวงเตคิดว่าพระเดือนชัยแกก็เป็นผู้ปฏิบัติดี
เป็นพระที่หลายคนอาจจะยังเข้าไม่ถึง
ก็เลยทำให้เป็นที่นับถือแสดงอิทธิฤทธิ์ต่างมากมาย
กรณีที่หลายคนใส่ร้ายมองว่าใบ้หวยหรือเปล่า
อยู่ดีมามีนิมิตเห็นคนร้ายคดีน้องชมพู่เนี่ยนะ
หลวงเตี๋ยบอกว่าไม่ใช่การใบ้หวยหรืออะไรหรอก แต่เลขที่เห็นในข่าวอะ
เป็นเลขที่พระเดือนชัยก็นิมิตแล้วก็เขียนขึ้นมา แล้วก็เลขที่ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เป็นทะเบียนรถ
ท่านไม่ได้มาใบ้หงใบ้หวยอะไรสักหน่อยไปตีความกันเองไปซื้อกันเองแล้วก็ถูกลอตเตอรี่กันเอง
ที่ล่าสุดได้คุยกับพระเดือนชัยพระเดือนชัยบอกว่าตอนนี้เครียด
เสียใจกับข่าวที่ออกไปในทางไม่ดีก็เลยอยากจะฝากนักข่าวทุกช่องว่าเห็นใจแกหน่อย
แกได้อยู่ทางธรรมปฏิบัติธรรมตามปกติอย่ามารบกวนกันเลย
เรื่องน้องชมพู่นี่จบไปแล้วไม่ต้องพูดถึงแล้วนะเพราะหลวงปู่ยังไงก็ไม่พูดถึงเรื่องน้องชมพู่อีกแล้วแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเรื่องเกี่ยวกับหวยนะในส่วนของ งวดที่แล้วที่ออกเจ็ดหกสี่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องรถทะเบียนรถไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกับการใบ้หวยอะไรทั้งสิ้น
ตอนนี้เนี่ยหลวงปู่ท่านเสียใจมากนะเสียใจมากแล้วก็ทำใจไม่ค่อยได้เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นหลวงปู่ก็เป็นพระนะท่านอาจจะประวัติยังไงอันนี้อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ท่านบวชแล้วท่านก็เป็นพระท่านก็รักษาธรรมวินัยท่านสามารถเทศได้ถึงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงโดยที่ไม่หยุดเลยอย่างนี้มีใครทำได้

ไม่ได้ใบ้หวยครับแค่ให้ทายเลขกันนี่นะคะอืม
ก็มีการโพสต์เอาไว้มีภาพของพระเดือนชัยแล้วก็มีตัวเลขอะค่ะ
ครับมุมใหญ่ใหญ่ขวาล่างแล้วก็มีระบุว่ารุ่นหนีนักข่าว
นี่นี่ค่ะเห็นไหมคะมุมขวารุ่นหนีนักข่าว
ก็น่าจะเป็นลายมือของพระเดือนชัยใช่ แล้วก็มีตัวลงตัวเลขอยู่บนภาพอย่าง
แสดงว่าเพิ่งเขียนให้กับลูกศิษย์นั่นแหละใช่ไหม
ลูกศิษย์ก็เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊ก แล้วก็บอกให้ทายเลขกันว่าเนี่ย
เลขท้ายสองตัวงวดที่กำลังจะถึงเนี่ยจะออกอะไรประมาณนี้
เลขเลิกไม่เท่าไหร่หรอกแต่เนี่ยท่านเขียนภาพเอาไว้รุ่นหนีนักข่าวเนี่ย
อืมใช่ไหม ช่วงนี้ก็หนีจริงจริง อ่า เพราะว่ายังไม่เจอเลย
ไม่เรียกหนีดีกว่าไม่อยากเจอแล้วกันนะไม่อยากออกสื่อ
งดออกสื่อช่วงนี้อ่าแต่ก็ไม่รู้ว่ายี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ
มิถุนายนจะไปเป็นประธานหล่อเทียนพรรษาหรือเปล่านะเหมือนที่หลวงเตี๋ยบอกนะคะ
ครับแต่ทีนี้ค่ะในโลกโซเชียลแชร์คลิปพระเดือนชัย
ปลุกเสกวัตถุมงคลนะคะที่คนก็รู้สึกแปลกในคำสวดนะคะ

พระยมนะเมตตานะมีนะมาหุมมิมมุมบัมหุมสัมบุรมเตียงเพียงเจิกเจิกเจิกเจิกเจิกแตวแนวแตวแนวแตว อืมที่คุณภาคภูมิ บอกใช่ไหมเป็นเพลง ค่ะ ก็ อาตีศักดิ์มังกร
ของอาจารย์เพลินพรมแดนนะฮะก็เป็นคลิปล่าสุดของพระเดือนชัยนะ